สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนครับสถานีผีดุของเรายังคงความเข้มข้น
ความตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเหมือนเช่นเคยเห็นไหมฮะข้างผม
เราเริ่มต้นกันด้วยธีมผีนางรำเป็นธีมผีที่ชาวโลกรู้จักกันเป็นอย่างดี
และเชื่อว่าทุกท่านนั้นมีความกลัวมีความฝังใจกับผีนางรำที่เป็นเรื่องเล่าอยู่แล้วนะครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่า
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์นี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดในธีมของนางรำท่านแรก
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาพร้อมกับเรื่องหุ่นยายจนเป็นที่มาของฉายาชื่อของเขาเลยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบนส์หุ่นใยครับสวัสดีครับคุณเบนส์

โอ้โหเป็นไงฮะนี่แค่ปิดแมสนะเปิดตานิดเดียวนะ

อ่าน้องเบ้นครับปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
วันนี้มานั่งคุยแบบเห็นหน้าเห็นตาครั้งแรกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับพี่ สบาย

บอกว่าระดับเบ้นเนี่ย ผ่านฉลุยอยู่แล้ว
อันนี้ยิ่งตื่นเต้นหนักกว่าเดิม
วันนี้เบ้นมีเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเรา

ฟังชื่อเรื่องแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับผียังไง

วันนี้น้องเบ้นมาพร้อมกับเรื่องของวันทองห้ามทับ

อันนี้เนี่ย จะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงก็ไม่ก็ไม่เชิงนะพี่
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ไปรับรู้มาอีกทีนึง

แต่สิ่งที่รับฟังมาเนี่ยมันมีตัวผมที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นด้วย

น่าสนใจเรื่องนี้วันทองห้ามทับ

ครับก็ผมเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้ตอนผมอายุสิบเจ็ดปีนะครับผม
ซึ่งย้อนกลับไปแปดปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยผมเรียนอยู่ชั้นม ห้า ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับผม
ซึ่งผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทางโรงเรียนของผมเนี่ยจัดงานกีฬาสี
ซึ่งงานกีฬาสีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการเดินขบวนพาเลทอะพี่
ซึ่งต้องเดินขบวนพาเลทของแต่ละสีเดินรอบตลาดรอบเมืองอะไรประมาณนี้
ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ทางโรงเรียนของผมเนี่ยจัดงานกีฬาสีในตรีมรามเกียรติ์พี่
ซึ่งผมเนี่ยได้รับหน้าที่ได้รับบทแต่งตัวเป็นพระลักษณ์ครับผม
ซึ่งต้องเดินคู่กับพระรามแล้วก็นางศรีดา นะครับ
ซึ่งนางศรีดาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า คนที่แต่งเป็นนางศรีดาเนี่ย
เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนพี่ มาจากประเทศจีน

เป็นคนจีนเลยครับผมซึ่งพูดภาษาไทยเนี่ยสื่อสารกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากพี่
ตอนนั้นเนี่ยทางโรงเรียนเขามีชุดให้นะพี่
แต่ว่าความพึงพอใจของผมเนี่ยผมคิดว่าชุดของทางโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างเก่า
แล้วค่อนข้างที่จะชำรุดอะพี่
ผมก็เลยมีความคิดเห็นกับเพื่อนที่แต่งเป็นพระรามแล้วก็นางศรีดาเนี่ยว่าจะออกไปหาเช่าชุดกัน

ให้มันดูเต็มเพราะว่าเราเป็นจุดเด่นของโรงเรียนอะพี่
ถือว่าเป็นตัวเอกทั้งสามตัวก็เลยอยากจะดูดีดูเด่นที่สุด

ปรากฏว่าหายากมาก
เพราะว่าเราต้องรู้จักร้านที่เขาทำเรื่องโขน
เรื่องชุดไทยโดยตรงนะถึงเราจะรู้แหล่ง
แต่ทีนี้เนี่ยพอเราไปร้านเช่าชุดธรรมดาเขาไม่มี
แต่บังเอิญว่าผมเนี่ยรู้จักกับพี่คนนึง
ที่เขาเป็นเด็กนาฏศิลป์เด็กลำโดยตรงเลย
ผมก็เลยปรึกษาเขาเรื่องการหาชุดนี่แหละครับผม
พี่เขาก็เลยแนะนำมาว่า
พี่เขาพอจะรู้จักอยู่ที่ที่นึงนะพี่
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นร้าน

ชื่อว่าบ้านเครื่องครูรัฐ
ตอนนั้นผมก็เอออยากไปดูอะพี่
ก็เลยขอพิกัดแล้วก็ขอเบอร์ของคุณครูรัฐ
นะอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคุณครูรัฐเนี่ย
เขาเป็นคล้ายเป็นคุณครูท้องถิ่นของจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็เป็นคุณครูภูมิปัญญาไทยของจังหวัดนนทบุรีเลย
ผมก็โทรไปนัดคุณครูรัฐนะฮะ
วันรุ่งขึ้นก็ พาเพื่อนอีกสองคนไปลองชุดที่บ้านครูรัฐเลย
คุณครูก็บอกว่าบ้านคุณครูอยู่ซอยพิบูลสงครามยี่สิบสอง
ผมก็เดินทางนั่งแท็กซี่ไปตามที่พิกัดที่คุณครูเขาส่งมา
พอไปถึงเนี่ยเข้าซอยไปปุ๊บ
ผมเจอทาวน์เฮาส์อยู่สามหลังติดกันพี่ อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นทาวน์เฮาส์หลังตรงกลางผมคิดได้เลยว่า
เนี่ยบ้านครูรัฐ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมมองเข้าไปในรั้วพี่ ทำไมอะ
หลังเนี้ยหลังตรงกลางเนี่ยคือมีชุดนางลำ
มีชุดโขนชุดแสดงตากไว้อยู่ที่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยพี่
ขณะนั้นผมก็เลยเดินตรงเข้าไปแล้วกดกิ่งเรียก
สักพักหนึ่งคุณครูเขาก็เดินออกมาจากบ้าน

ผมจำได้สนิทเลยว่าผมต้องเดินแหวกผ้าเข้าไปพี่
เพราะเขาตากผ้าไว้เต็มหน้าบ้านเลย
คุณครูเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งไปออกงานมา
เขาก็เลยซักชุดแล้วก็ตากไว้อยู่ที่หน้าบ้าน

ก็พอที่ผมก้าวขาเข้าไปในบ้านคุณครูคือ
ความรู้สึกคือตอนนั้นผมตะลึงมากนะพี่
ผมตะลึงกับสิ่งของที่อยู่ในบ้านของคุณครูอะครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยชุดโขนหัวโขนพ่อแก่

เยอะมากครับผมมากที่สุด

แล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ผมขนลุกอะพี่

ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปสะดุดตาอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งพี่
มันเป็นตู้กระจกใหญ่
และด้านในตู้เนี่ยจะเป็นหุ่น
แล้วก็เป็นชุดไทยอยู่ชุดหนึ่ง

ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นชุดไทยของยุคปัจจุบันพี่

เขาจะปักด้วยเพชรด้วยพลอยด้วยเลื่อมอะไรประมาณนี้
แต่ชุดไทยที่อยู่ในหุ่นในตู้กระจกชุดนี้
ค่อนข้างที่จะปักคล้ายกับโลหะ
โลหะดำสีธมึนธมึนนะพี่ ครับ
ซึ่งผมมองผมคิดว่าชุดนี้คือเก่ามาก

คุณครูรัฐเนี่ยเขาเห็นว่าเราสนใจกับสิ่งสิ่งนี้

ชุดพวกนี้เนี่ยครูไม่ได้ปล่อยเช่า
เพราะว่ามันเป็นชุดที่บรรพบุรุษของคุณครู
ก็คือเป็นมรดกตกทอดมา

ครูเล่าว่า บ้านของคุณครูเนี่ย
นะฮะสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ย
เขาเป็นคณะละครชาตรี

ครับนะครับผมเขาบอกว่าชุดพวกนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับผม
ขณะนั้นครูเขาก็พาผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
เดินไปโซนที่เป็นชุดเช่านะครับผม

ครูก็หยิบชุดมาให้พวกผมลองกัน
ก็ลองกันไปลองกันมาสักประมาณสิบนาทีพี่ ครับ
ความรู้สึกผมตอนนั้นมันเหมือนมีลมอะไรสักอย่างหนึ่ง

คือตีแรงผมปิวเลยนะพี่

ประตูหน้าต่างมันไม่ได้เปิดอะพี่

สักพักนึงผมกำลังจะหันไปคุยกับเพื่อน
เพื่อนผมที่แต่งเป็นนางศรีดาที่เป็นคนจีนนะครับ

ยืนร้องไห้ร้องแบบสะอึกสะอื้นแบบโหยหวนมาก ครับ
ตอนนั้นพอเขาร้องไห้เสร็จปุ๊บ

เขาใช้เข่ากับแขนของเขาคาน
คานจากตรงที่ลองชุดไปมุมมุมห้องมุมหนึ่ง
ซึ่งมีตู้เหล็กใหญ่ใหญ่ ตั้งไว้อยู่มุมห้อง ครับ

จะเป็นตู้บานใหญ่สูง

คานขณะที่คานก็ร้องไห้ไปด้วยพี่
คานไปหยุดอยู่ตรงตู้ตู้นั้น

เขาใช้หน้าผากของเขาอะพี่
กดลงไปที่พื้นแล้วนั่งพับเพียบ

สักพักนึงเขาเปลี่ยนจากเสียงร้องไห้นะครับผม

แล้วหลังจากที่เขาฮึเสร็จเนี่ย

แต่น้ำเสียงขณะที่เขาพูดเนี่ยผม
ผมมีความรู้สึกว่าเป็นเสียงที่น่าเกรงขามอะพี่

ทำไมมึงตากผ้าไว้หน้าบ้าน

ตอนนั้นความรู้สึกผมแปลกใจมากพี่

แล้วซึ่งเขาพูดกับเราเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วพี่

ผมงงกับเพื่อนงงเป็นไก่ตาแตกเลย

ด้วยความที่ผมเป็นเด็กไงพี่

และด้วยความกลัวก็เลยนั่งพับเพียบตามเขา

สักพักหนึ่งคุณครูยกมือพนมครับ

และยิ่งเป็นปริศนาในใจผมว่า

สักพักหนึ่งเพื่อนผมที่เป็นคนจีนเนี่ยเป็นลมครับ

ผมกับคุณครูเนี่ยก็คือปฐมพยาบาลกัน

ประถมพยาบาลกันจนมีสติ

ทำไมยูถึงคานไปแล้วทำไมยูถึงพูดแบบนั้น

เขาก็สื่อสารกับผมกับเพื่อนผมเป็นภาษาจีนนะครับผม

เขารู้สึกว่าใจเขาอยากจะให้ร้องไห้

ใจเขาอยากให้เขาคาน

เขาบอกว่าความรู้สึกเขาตอนนั้นเขารู้ตัวเองว่า
เหมือนมีคนมากดหัวเขาพี่

กดหัวให้หน้าผากลงไปกับพื้น

แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไร
เขาจับใจความในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้

ย่าไม่ทำร้ายใครย่าเป็นคนดี
สิ่งนั้นมันทำให้ผมอยากรู้อะพี่

ครูเขาก็เลยเดินลุกขึ้นไป
จากที่เขานั่งเขาลุกขึ้นไปแล้วเปิดตู้เหล็กบานนั้น

สิ่งแรกที่ผมเห็นยังติดตาผมจนถึงทุกวันนี้พี่

แล้วลิ้นเขาเป็นสีแดงแลบลงมาถึงหน้าอกอะครับผม

พี่ผมร้องไห้น้ำตาไหลพี่

ผมก็เลยถามครูว่าครูครับ

แล้วสิ่งที่ครูเดินไปเปิดตู้เนี่ย

ครูก็บอกว่าเป็นเปรตย่าวันทอง

คือรุ่นบรรพบุรุษครูเนี่ย
เขาก็ทำละครทำอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาต้องใช้
ในการแสดง นะครับผม

ซึ่งทำมาจากดินเจ็ดป่าช้าพี่

เสื้อผ้าที่ย่าหุ่นย่าวันทองใส่เนี่ย

ศพที่คลอดลูกตาย

แล้วก็ตะปูที่สะกดวิญญาณครับผม

เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะประกอบละครเรื่อง

อันนี้ที่คุณครูเล่ามานะครับว่า

นางวันทองถูกประหารชีวิตพี่
แล้วกลายมาเป็นเปรตอสุรกาย

จึงแปลงกลายเป็นหญิงงาม

นางวันทองในภาพ ของหญิงสาวที่งดงามอืม

นางวันทองกลับกลายร่างเป็นเปรตอสุรกาย

นำสิ่งพวกนี้มามาเป็น

ทำไมต้องเอากระดาษซับน้ำเหลือง
ทำไมต้องเอาดินเจ็ดป่าช้ามาเป็นองค์ประกอบ ครับผมครูเล่าให้ฟังว่า
บรรพบุรุษครูเชื่อในความขลัง แล้วก็เชื่อในความที่พอออกแสดงแล้วมันรู้สึกจริงๆ

แล้วก็คือจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเลย

ต่อมาเนี่ยจะเป็นวันที่ต้องเอาชุดมาคืน ครับ
ผมก็เอาชุดมาคืนก็มากับเพื่อนสามคนเหมือนเดิมครับผม
ก็เอามาคืนแล้วก็รับเงินค่ามัดจำอะไรคืน
ก็คุยกับคุณครูจิปฐะนะครับผมคุยไปเรื่อย
สักพักนึงเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นคนจีนเนี่ยผู้หญิงก็ไปเข้าห้องน้ำ
ผมก็คุยกับครูไปเรื่อยนะครับ
แต่ความรู้สึกผมตอนนั้นคือค่อนข้างที่จะนานมากพี่
เพื่อนไปเข้าห้องน้ำนานมาก ผมก็เลยผมมีธุระต่อ
ผมก็เลยอยากจะไปแบบเรียกเพื่อนแล้วก็กลับ
ผมก็เลยไปตะโกนเรียกหน้าห้องน้ำปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับพี่ อืม
ไม่มีเสียงตอบรับคุณครูก็เดินหาคือไม่มีเสียงตอบรับ
สักพักนึงเนี่ยเดินหากันอยู่ มันมีเสียงเหมือนคนร้องเพลงไทยเดิมพี่ อื
เป็นเสียงร้องเพลงเพลงนี้ผมจำได้ ติดหูเลยพี่
เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ยินผมไปศึกษาต่อด้วย
ผมได้ยินประมาณว่า
เอ่ยชุยชายอื
เอ่ย เสร็จ จำแรง
เป็นประมาณนี้แต่เขาร้องยาวไปนะพี่

คือใครมาร้องเพลงในในห้องเสื้อครูแล้วคุณครูก็ยังแปลกใจเลยว่าปกติคือมันไม่เคยมี
ผมกับครูก็เลยเดินตามเสียงพี่
ปรากฏว่าเสียงมาจากห้องลองชุด
เสียงมาจากที่นั่นไม่พอพี่พอเปิดประตูเข้าไป
เพื่อนผมที่เป็นคนจีนยืนร้องยืนลำอยู่หน้าตู้

ในความรู้สึกตอนนั้นคือแบบเฮ้ยแปลกใจมากคือแบบ
ยูพูดไทยยังไม่ชัดอะแล้วยูไปยืนร้องยืนลำ
ยูลำได้สวยมากพี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว

นะครับผมสักพักหนึ่งเพื่อนผมก็เป็นลมเหมือนเดิมเลย
เหมือนวันที่มาเช่าชุดเลยก็ประถมพยาบาลกัน
พอหลังจากนั้นฟื้นขึ้นมาผมก็ถามคุณครูว่า
ผมกับคุณครูเนี่ยก็ถามเพื่อนผมว่าเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนผมบอกว่าเขาเดินออกมาจากห้องน้ำพี่
แล้วมีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้สวยมาก
หน้าตาสวยมากใส่ชุดไทยจงกระเบน

พอจูงมาเสร็จปุ๊บภาพเขาตัดเลยพี่
ไม่รู้ตัวอีกเลยมารู้อีกทีนึงก็คือผมไปเจอแล้ว อืม

คือเหตุการณ์นี้ มันเคยเกิดขึ้นกับที่บ้านครูแล้ว

ครูเขาก็เลยเล่าว่าคือนานมาแล้วพี่
มีคณะลิเกคณะหนึ่ง

เขาได้เชิญย่าวันทองไปเข้าฉาก
ซึ่งผมต้องบอกก่อนพี่แจ๊คคือ
สมัยก่อนเนี่ยคณะลิเกเวลาเขาจะเล่นการแสดงเนี่ย

เป็นซีดีเพื่อที่วางขายเหมือนพวกตลกคาเฟ่อะไรประมาณนี้ครับผม
เพื่อวางขายเขาก็เชิญย่าไป
ครูรัฐเขาก็แนะนำว่าวิธีการเชิญคือเราจะไม่สามารถที่ว่า นำย่าไปแล้วขึ้นแสดงได้เลย
เราต้องมีการบวงสวง เราต้องมีการขอขมาลาโทษเราต้องมี ทำให้ถูกพิธีของเขานะครับผมครูรัฐก็อธิบายไป
ปรากฏว่าทางคณะลิเกเนี่ยก็เอาไปแล้วก็บวงสวงตามที่ครูรัฐถูกต้อง ถูกพิธีเป๊ะเลยพี่ ครับ
ขณะนั้นเนี่ยเขาก็ได้อัดเทปตั้งแต่แรกจนจบก็คืออัดจบเลยไม่มีอะไรติดขัด นะฮะ
แต่พอมาย้อนเทปดูอีกครั้งหนึ่งพี่ มันมีแต่เสียงไม่มีภาพ
ผมส่งคลิปที่คณะลิเกคณะหนึ่งเนี่ยใช้ในการแสดงผมตัดเป็นบางส่วนแล้วส่งไปทางไลน์
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูคลิปมันมีแต่เสียงพี่ไม่มีภาพ
เหมือนกับที่เขาว่ากันว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ
ในโรงคณะลิเกเลยครับแบบนั้นเลย
สักพักนึงทางผู้ใหญ่ทางคณะลิเกก็โทรมาปรึกษาครูรัฐว่า ผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
คือผมทำอะไรไม่ถูกตรงไหนบ้าง
ครูรัฐก็อธิบายให้ฟังว่าคุณทำอันนี้หรือยังคุณทำนี้หรือยัง
คณะลิเกก็บอกทำครบหมดแล้ว
สักพักหนึ่งคณะลิเกโทรกลับมาหาครูรัฐแล้วบอกว่าครู ผมลืมลำฉุยฉายวันทองถวายย่า แค่นั้นเลย
ครูก็บอกต้องจัดการลำเลย
นั่นคือหนึ่งในพิธีบวงสวงก่อนที่จะเชิญย่าเนี่ยขึ้นไปแสดง ขึ้นไปแสดงครับ

เขาลืมครับผมหลังจากนั้นทำยังไงดีพี่ไม่มีใครที่มีพื้นฐานการลำฉุยฉายวันทองเลยในคณะลิเก ไม่มีเลย ครับ อืม
เขาก็เลยเอานางเอกที่ว่าลำเก่งที่สุดแต่ก็ยังไม่ทราบท่าของของการลำฉุยฉายวันทองนะฮะ
ขึ้นเวทีไปรำเลย คือเป็นไงเป็นกันก็ต้องรำให้จบเพื่อที่ถวายย่านะฮะไม่ไม่ไม่รู้แหละว่าจะรำถูกหรือรำผิด แต่ต้องขึ้นไปรำให้เสร็จ ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องจำใจลำอะพี่ก็ขึ้นไปลำนะฮะแต่ก่อนลำเนี่ยเขาก็พูดว่าเขาลำไม่ได้ สักพักหนึ่งดนตรีขึ้นติ้งแรกเขา เหมือนองค์ลงนะพี่ เขาออกมาลำตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนต้นฉบับเป๊ะเลย อืม อืมเออ

ต้องฝึกพี่ นะฮะเพราะแกะท่าแป๊บเดียวมันไม่ได้แน่นอนมัน ต้องฝึก นะฮะ หลังจากนั้นเขารำเสร็จเขาลงมาจากข้างล่างเวที ทางผู้ใหญ่ทางคณะลิเกเขาบอกว่า ไหนบอกไม่รู้ท่า แล้วเธอรำได้ยังไง ต้อง ฝึกอืมครับครับ อืม อืม

ผู้หญิงที่เป็นนางเอกลิเกคนนั้นเขาก็บอกว่า มีผู้หญิงสวยมากพี่ ยืนอยู่หน้าเวทีไกล

ปากเขาพูดแต่เสียงเขาอยู่ในหูหนูเขาบอกว่าให้ลำตามพี่

แล้วหลังจากนั้นคือน้องคนนี้ลำตามจนจบแล้วถ้าจบพี่เขาจะต้องหมุนตัวแล้วกลับมาจบตรงข้างหน้า
ขณะที่เขาหมุนอยู่ปุ๊บเขาหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้ว
นึกภาพนะคุณผู้ชมนะยืนอยู่ไกลนู่นน่ะ

แล้วลำสอนอยู่ตรงนู้นอะ

แล้วเขาพูดขึ้นมาเขาอยู่ไกลนะพี่แต่เสียงเขาได้ยินอยู่ในหูว่าให้ลำตามพี่

พอลำบวงสวงจบปุ๊บเขามาเปิดเทปอีกครั้งหนึ่งพี่

แต่ทีนี้มารีเทปดูอีกครั้งหนึ่งมาครับ

ทั้งภาพทั้งเสียงทุกอย่างแสงสีเสียงครบ

หลังจากนั้นเนี่ยครูรัฐเขาก็ได้แจ้งกับทางคณะลิเกว่า
ถ้าเสร็จงานอัดบันทึกเสียงเสร็จเนี่ย

เพราะว่าวันรุ่งขึ้นครูเขาต้องมีงานต่อ

แต่ด้วยความที่คณะลิเกเนี่ยเขาอัดเสร็จดึก
เขาก็เลยมีความคิดเห็นว่าพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปคืนนะฮะ

เขาก็เลยนำย่าวันทองเนี่ยกลับมาไว้ที่บ้านพักของคณะนั้น

ก็คือกลับมาไว้บ้านพักแล้วก็ตั้งไว้ที่กลางบ้านเลย

แล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีละครเรื่องหนึ่ง

เขาบอกเขาก็นั่งดูเปรตวัดสุทัศน์อยู่ตอนกลางคืน

แต่เขาฟังดีอะพี่มันไม่ได้มาจากในทีวีมันมาจากนอกบ้าน

เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นคือเหมือนเปรตวัดสุทัศน์หลุดมาจากโทรทัศน์เลยพี่

ทุกสิ่งทุกอย่างคือเปรตเลยครับพี่

ตอนนั้นเขาเลยมีความคิดเห็นว่าเขาต้องเอากลับเอาย่าวันทองกลับมาคืนครูรัฐภายในคืนนี้ ไม่ว่าจะดึก ขนาดไหนเอา กลับเถอะ

เขาก็เลยขับรถนำกลับมาให้ที่นนทบุรีบ้านครูรัฐ

เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ครูรัฐฟังครูรัฐเลยบอกว่าคืนอย่างเดียวไม่ได้แล้ว

ต้องจัดพิธีขอขมาลาโทษด้วย

นะครับวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยมาจัดพิธีขอขมาลาโทษที่บ้านของคุณครูรัฐ

เขาก็นำย่าวันทองเนี่ยมาตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็มีเครื่องบวงสวงต่างนานาสักพักนึงเนี่ย มีลิเกคนนึงแต่ไม่ใช่น้องคนเดิมนะครับผมเป็นผู้หญิง ลุกขึ้นมา

แล้วซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ต้องใช้ในการประกอบฉากตอนที่นางวันทองแปลงร่างจากอสูตรละกายเนี่ยเปรตอสูตรละกายมาเป็นหญิงสาวซึ่งเนื้อมันร้องว่าเสร็จจำแรงแปลงกายเยื้องกายมาในป่าครับผมพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเหตุการณ์นี้จบไปผมไม่ได้ไปบ้านเครื่องครูรัฐอีกเลยจนผ่านไปประมาณ๒ปีพี่นะฮะ
ผมเนี่ยเป็นเฟชชี่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ผมจึงจำเป็นที่จะต้องไปเช่าชุด เช่าชุดไทยเพื่อประกวด ก็เลยเดินทางไป ครับ
นะฮะขณะที่ลองชุดเนี่ย ได้ยินเสียงเรียกพี่ เบนซ์ สามครั้ง อืม อืม
เบ้นเบ้นเบ้นสามครั้ง ครับ
ตอนนั้นผม รู้สึกแปลกมากผมก็หันไปถามเพื่อนว่ามึงเรียกกูเปล่า
ผมรู้สึกยังไงไม่รู้จิตใจของผมมันบังคับให้ผมเดินไปในห้องลองชุดพี่ อื
ไปยืนต่อหน้าตู้ย่า ครับ คุณครูก็เดินตามผมมานะครับ
ขณะที่ผมกำลังจะพูดอะไรบางสิ่ง
ผมมีสติสัมปชัญญะทุกประการ
ผมรู้สึกตัวเองทุกประการแต่ผมไม่รู้ว่าผมพูดไปเพื่ออะไร
แล้วผมไม่รู้ว่าผมพูดทำไมอะพี่
ผมพูดว่าครูครับเอาย่าออกไปไว้หน้าบ้านได้ไหมครับ
ย่าอึดอัด แล้วผมก็พูดต่อว่าขอตู้กระจกตู้นึงได้ไหมครับ
ย่าอยากได้ หลังจากนั้นมาก็ย้ายย่าออกมาไว้หน้าบ้าน
แล้วก็ซื้อตู้กระจกมาใหม่ก็คือตู้กระจกที่ใช้ปัจจุบันนี้เลยครับ จากตู้เหล็ก
จากตู้เหล็กทึบ ใช่ครับ เปลี่ยนเป็นตู้กระจก
วินาทีนั้นพอผมพูดเสร็จผมงงตัวเองว่า
กูพูดทำไม แล้วทำไมต้องพูดอะไรอย่างนี้ครับ

คือคุณผู้ชมครับเรามาว่ากันถึงรูปลักษณ์ของหุ่นที่น้องเบ้นพูดถึงก่อน
รูปนี้ได้รับการอนุญาตจากทางคุณครูมาแล้ว จากทาง
นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมกันว่าตอนแรกผมเห็นผมตกใจ
ผมเดาไม่ออกเกิดมาโทษนะผมไม่เคยเห็นหุ่นที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้มาก่อนในชีวิต
ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไม่เคยเห็น
หุ่นที่ใช้ในการแสดง ใช้สวมเป็นหัวโขน
แต่หัวโขนที่ว่านี้เป็นเปรต ผมหยิก ตาโปน ลิ้นยาว
นี่คือย่าวันทองเนี่ยคือเขาจะใช้ไม้ไผ่ ใส่ไว้ตรงหัวนะฮะแล้วก็จะมีคนเชิด
แล้วก็จะมีคนเชิดแขนอีกสองข้าง
ใช่ครับก็คือใช้คนจริงแล้วก็สวมย่าวันทองเข้าไปแล้วใช้ไม้ไผ่ขึ้น
เพื่อที่จะให้ เสียงเขาดูสูงขึ้นเหมือนเปรตนะครับผม แล้ว
ซึ่งคนที่จะเชิดได้เนี่ย
เหมือนกับว่าต้องมีวุฒิภาวะที่แบบว่าพอสมควร

ซึ่งหุ่นนี้มันมีขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริงแล้วที่บ้านของคุณครูรัฐท่านนี้
ทุกวันนี้หุ่นนี้ยังคงเก็บไว้อยู่

อาจจะได้มีการไปลองชุดไปเช่าชุดใดก็แล้วแต่
วันหนึ่งอาจจะได้ไปเห็นหุ่นนี้กับตาตัวเองก็ได้

ทำไมถึงต้องมีหุ่นลักษณะแบบนี้
และนี่คือน้องเบ้นเอาเรื่องราวของหุ่นนี้
ที่มาที่ไปมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

การรำฉุยฉายเนี่ยส่วนมากนะ

ถ้าแยกออกไปคือมันมีฉุยฉายหลายฉุยฉาย

แต่ว่าเนื้อร้องเนี่ยจะต่างกัน

นี่คือเรื่องราวของวันทองห้ามทัพ

เล่าทุกครั้งสนุกตื่นเต้นทุกครั้งครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบน้องเบ้นแบบนี้

ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม
ทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่
ทุ่มตรงพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

พวกเราทีมงานสถานีผีดุรวมไปถึงผม

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณเบ้นครับ ครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากค

สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพล
ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหารายการ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

มีเรื่องหลอนอยากเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เรายังคงอยู่ในธีมของผีนางรำ
อีกหนึ่งนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

มีกระแสกับเรื่องที่พี่เขาเล่า
เพราะวันนั้นพี่เขาเล่าด้วยความตื่นเต้น
มีเอฟเฟคเสียงต่าง
เขาคนนี้ไม่ใช่ใครครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
ต่างชาติให้การยอมรับ
เรื่องของผีนางรำของไทยเป็นอย่างมาก

วันนี้พี่แพทย์มาพร้อมกับเรื่องของแค้นนางรำ

คืออย่างนี้ถามว่าเป็นประสบการณ์ของผมแหละ

มันเกี่ยวข้องกับบุคคลบุคคลหนึ่ง

ผมไม่ได้ทำงานประจำแล้ว

อีกสองที่เนี่ยผมจะเข้าจันทร์กับพุธ ครับ

เหมือนผมมาเจอคุณแจ๊คเราก็แบบว่าเฮฮาได้นะฮะแต่ว่า

เหมือนลานสนามย่าโค้งอย่างเงี้ยแล้วก็มีศาลพระภูมิตั้งอยู่

ผมพูดว่าเขาจะมีหุ้นส่วนกันอยู่สี่คน
คนนี้เป็นพี่น้องกันสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกัน

การตัดสินใจจะอยู่ในของพี่ใหญ่คนนี้
วันแรกที่ผมไปทำงานผมไม่เจอคนนี้นะ

ทุกที่ที่ผมทำมันเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด

ศาสนาคนละศาสนากับเรา นะฮะ

เขาให้ผมทำงานในลักษณะเป็นห้องประชุมยาว
จะมีโต๊ะยาวผมก็นั่งทำกันหน้าที่ของผมคือ
คุณออกแบบเสร็จเมื่อไหร่กลับบ้านได้เลย

ถ้าผมทำได้เร็วจะกลับบ่ายสองก็เรื่องของคุณ
วันนี้เขาต้องการเท่านี้ต้องการห้าคุณเสร็จห้าคุณจบ
ผมทำงานรู้สึกว่าที่นั่นมันมันมาคุอะ

คนในที่ทำงานมันเหมือนกับว่าคนแบกทุกข์ไว้อะ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นอมพงำอะไรสักอย่าง

จะเจอแค่สามคนนี้ที่เข้ามาคุยเรื่องงาน
เพราะว่าเราเสร็จงานปั๊บเนี่ยสามคนนี้เขาจะไปดูว่าโอเคไหม
ถ้าโอเคแล้วเขาจะส่งให้เลขามาดู
เพราะผมเขียนอธิบายการทำงานเป็นภาษาไทย
เขาจะต้องเป็นคนที่เอาไปสื่อสารกับโรงเย็บอีกทีหนึ่งนะครับ

ก็เหมือนเดิมผมรู้สึกมันมาขู่
ห้องทำงานของผมตรงนี้เป็นห้องกระจกทั้งหมด
แล้วข้างหน้าก็จะเป็นห้องกระจกก็เป็นที่ว่างที่เรามองเห็น

ห้องทำงานของพวกบอสสามคนที่สามสี่คนเขานั่งอยู่ด้วยกัน
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพวกบัญชี พวกรับแฟก
แล้วจะมีกั้นส่วนหนึ่งเป็นห้องครัวเข้าไปข้างใน ครับ

ผมบอกว่าไม่อะผมใกล้เสร็จแล้วผม
เดี๋ยวบ่ายโมงเสร็จเดี๋ยวผมก็กลับแหละ ทุกคนก็

คือหน้าเหมือนคนอดหลับอดนอนมาเป็นเดือน อืม
ยืนมองผมตาลอยแล้วก็เดินเปิดประตูเข้าไปแล้วก็มานั่ง

หน้าโทรมตาลอย

พอสักพักเนี่ยเขาเปิดกระจกเข้ามาเปิดประตูกระจกเข้ามา

เขาก็แนะนำตัวเขาว่าเขาคือเดมอน

ผมก็บอกว่าครับครับยินดีที่รู้จัก

ไอเป็นคนรับยูเข้ามาเอง

ก็คุยนุ่นเหมือนสเปเหระสักพักหนึ่ง

คือความต่างของศาสนาเขากับเราเนี่ยมัน

ผมก็เลยบอกว่าคือพูดกลางที่สุด

ผมก็ก็ก็ก็ลองเล่าดูสิ

ที่เต้นรำอยู่รอบเตียง

ผมก็ผู้หญิงอะไรมาเต้นลำ

เขาทำอย่างนี้ อุ้ย

ผมก็เลยอ้าวแล้ว เขาแต่งตัวยังไง
เขาบอกเขามีผ้ายาวสีเขียว
แล้วก็มีอะไรที่อยู่บนหัวอย่างเงี้ย อืม

แล้วถามว่าแล้วมันนานเท่าไหร่แล้ว

นั่นคือที่มาของสภาพของของเขา สภาพของเขา

อกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยกำลังคุยอยู่ปั๊บพอดี
ทางน้องและทีมงานเขาเดินออกมา

เฮ้ยมากวนเขาทำไมพี่

คนที่เป็นไม่ใช่น้องคุณเดมอน
มันยืนอยู่ข้างในสองคนก็เดินขึ้นไปส่งเปิดประตูไป
จะเป็นเหมือนบันไดขึ้นไปห้อง พักชั้นสองนะครับ ผมก็มองตามคุณเลมอนไปสิ่งที่ผมถ้าผม
ตาไม่ฝาดหรือผมไม่มโน ผมเห็นเป็นเงาซ้อนอยู่ ซ้อนที่คุณเดมอนอยู่ข้างหลังเหมือนดันหลัง เงาซ้อนกับ
ไปแล้วเป็นบางเหมือนผู้หญิงที่มีสบาย
ครับ อืม ชี้มาที่เราเหรอ ประมาณว่า อย่ายุ่ง ชี้มาที่ผม

ผมก็อ่าครับครับครับครับ

รู้แบบหันไปดูว่ามีใครอยู่ไหมใครจะได้ยินไหมอย่างเงี้ย ผมบอกคุณนิด คุณจะมั่นพูดอะไรให้ผมฟังบางอย่าง แต่ผมอยากฟังว่า
เวลาห้าปีที่เราเปิดเราไม่เคยสักการะ เพราะทางเนี้ยเขาไม่ให้จุดธูปไม่ให้บูชาอะไรทั้งนั้น ก็อยู่อย่างนั้นไป แต่ที่เนี่ยเวลาเอ่อ งานเสร็จเขาจะลงมาแพ็คของส่งที่นี่ก่อน ครับ อืมอืม

ซึ่งจะมีทีมแพ็คที่อยู่ข้างนอกเขาก็จะมาแพ็คอยู่ที่นี่
เวลาแพ็คบางครั้งเนี่ยเขาเห็นคนใส่ชุดขาว
แล้วก็มีมวยผมอยู่ข้างบนทำยืนกอดอกดูจากบนชั้นสองอย่างเงี้ย

หนักเข้าจนทีมแรกย้ายแบบลาออกหมดทั้งทีมยกเว้นเหลือแต่หัวหน้า

ไปถึงบ้านบอกมึงมาอยู่บ้านกู
สักครั้งมีไหมที่มึงจะสักการะกูไหว้กู
สักครั้งมีไหมที่มึงจะมาถวายของให้กู
ถ้ามึงไม่ทำคราวนี้ กูเอาให้หนักหมดทุกคนเลย คราวนี้
ทีมนี้ก็รวมตัวกันคุยกับคุณเดมอนบอกว่าถึงขอเถอะ
ถ้าไม่งั้นทีมนี้ออกหมดก็คือไม่มีใครทำให้แล้วนะ

คุณเดมอนก็เลยว่าเอาแล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ
แต่ ไม่เอิกเกริกนะ
เราเข้าใจนะฮะวิธีคิดโดยหลักของศาสนามันต่างกัน
พอเขาหาวันได้เริ่มทำ
แต่เขาต้องทำความสะอาดก่อนไงฮะเขาก็เอาคือสารพระภูมิเรา
นางลำมีช้างมีม้ามีอะไรเขาก็เอาลงมาวางไว้บนโต๊ะขาวแล้วปูผ้าขาวแล้วก็ทำควา
สะอาดก็เช็ดเช็ดเช็ดข้างบนเขาก็เช็ดกัน
เดมอนตกใจคือตกใจไม่ได้ตกใจด้วยความว่าสักทา

ก็เลยบอกว่ามันซื้อใหม่ได้ไหม
ซื้อมาแทนได้ไหมถ้าซื้อมาแทนได้ก็เอาเงินไป

เดมอนหอบไอ้ตุ๊กตาเนี่ยไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน อืม

อืม ว่ามีคนมาทำร้าย

มันก็วนลูปกลับอีกอาทิตย์หนึ่ง

ทำงานอยู่ก็วันนั้นอะ

ก็ผมทำได้ทุกวัน

You มีวิธีไหมช่วย I หน่อยช่วย I เถอะ please เลย ผมก็
บอกว่าช่วยไงอะ

สมมุติว่าผมเอาพระมาให้ใส่

เขาบอกว่า แม้แต่กลางวัน อืม
ก็เอาไม่อยู่จะหลับกลางวันก็ไม่ได้
เขาบอกเขาต้องกินยานอนหลับเป็นกำเขายังไม่หลับ
แต่ครั้งนี้คือโซมโซมจนแบบ
มันโบ๋แล้วฮะเพราะว่าเหมือนว่า
เหมือนคนจะหลุดโลกแล้วประมาณนั้น
ผมก็บอกว่า ขอ

เพราะสิ่งที่ผมทำมันอาจจะขัดต่อศาสนาของคุณ
แต่สิ่งที่ทั้งเพื่อนคุณและน้องคุณเชื่อ

สองคือคนไม่ได้นอน
ความที่ไม่ได้นอนมาเลยเป็นผมว่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งตั้งแต่
อีกสองอาทิตย์ก่อนก็ร่วมเดือนแล้ว ผมบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดมอนเดี๋ยว
อาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน จะเอาไงเราค่อยว่า

งานออกทุกวันมีงานส่ง
ชิปปิ้งมีทุกวันมีผลิตทุกวันมีออเดอร์ทุกวัน

ขอคิดดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน

ที่ว่าวันจันทร์ที่ว่าซอยอยู่ตรงข้าม

วันพุธผมจะได้ไปทำงาน

บริษัทเนี่ยผมจะให้โทรมาบอกผมก่อนว่า

บริษัทที่วันจันทร์เนี่ยโทรมาหาผมบอกว่า

ผมถามว่ามีอะไรเขาบอกว่าเมื่อวานที่ออกแบบไปอะ

ปรับนิดๆหน่อยๆเข้ามาได้ไหมผมก็ไม่มีปัญหาเพราะ

ไม่ต้องรอเพราะไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
ทำถึงสักประมาณเกือบเกือบทุ่ม

ผมก็เดินออกไปออฟฟิศเริ่มหิวข้าวฮะก็
ร้านไอ้พวกที่เป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเขาปิดหมดแล้ว

เขาเรียกว่าตรงติดถนนในในกลางซอยมัน

เห็นรถพุ่งออกมา ซึ่งจำได้เป็นรถของที่ของของบริษัทเนี้ย
แต่มองไม่เห็นเพราะสมัยนั้นยุคนั้นเขาจะติดฟิล์มดำหมด
กระชากรถออกได้ก็ไปเลยครับ ผมก็

หรืออาจจะกว่านั้นก็ไม่เป็นไร

ผมเข้าใจว่าผมอยู่ที่ร้านประมาณทุ่มหนึ่ง
รถที่ออกไปน่ะอยู่สักประมาณก่อนก่อนหกโมงนิดหน่อย
อาหารที่มาเสิร์ฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณทุ่มสี่สิบห้ากับเกือบสองทุ่ม อืม
พอมาเสิร์ฟปั๊บผมนั่งทานกำลังจะก้มทาน
เป็นเดมอนวิ่งมาจากไหนไม่รู้มานั่งอยู่ข้างข้าง อืม
นะ you you ต้องช่วย I แล้ว I ไม่ไหวแล้วนะ
แล้วเขาพูดว่าอย่าให้พวกเขาเอาฉันไป

หมายถึงว่าพวกเขา นั่นหมาย ถึงว่าต้องต้องต้องต้องต้องไม่ใช่หนึ่งคน อืมอืม อืม

ผมบอกยังไงอืมผมบอกยังไงเมียเขาบอกมีคนหนึ่งอืมเป็นชุดเขียวที่เขาเห็นประจำ ครับ
อีกคนนึงเป็นชุดแดงอีกคนนึงใส่ชุดขาวเป็นผู้ชาย
ผมบอกเขาทำไงเขาบอกคนที่เป็นชุดเขียวเนี่ย
จิกขึ้นคล่อมเขาแล้วก็จิก แล้วก็ยกตัวเอาเข่ากระแทกลงที่หน้าอกเขาอย่างเงี้ย
ส่วนคนที่เป็นชุดแดงเอาเท้าเหยียบอยู่ตรงนี้
แล้วแล้วชุดขาวเนี่ยเหยียบที่เท้าสองข้างเขาไม่ให้ดิ้น
ผมถามว่าแล้วยูทำไงอะ บอกไอร้องเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน
จนครั้งสุดท้ายที่ไอรวบรวมทุกอย่างเลยแล้วก็ร้องแล้วก็สะดุด
สะบัดหลุดออกมาแล้วไอก็วิ่งลงมาแต่ไม่มีใครอยู่ที่บ้านแล้ว
พอดีมาเห็นยูเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาหา อืม
ผมก็เดี๋ยวก่อนนะ เขาพูดอะไรเข้าใจไหม
บอกว่า ไอ้ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจในทุกคนพูดเหมือนกันหมด
แต่เขาฟังไม่รู้เรื่องจับความไม่ได้

ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมเดมอน

พรุ่งนี้ขอไปดูบนห้องหน่อยได้

เขาบอกได้ได้พรุ่งนี้อยู่มาเลยนะ
บอกทุกคนเลยว่าไออนุญาตให้อยู่ขึ้นไปอยู่ข้างบน

ระหว่างคุยเดมอนจะจับแขนผมมั่ง
ขอแล้วมั้งแล้วก่อนที่เดมอนบอกว่าเดี๋ยวไอไปแล้ว อืม
สมมุติเป็นคุณแจ็คเดมอนลงมานั่งคุกเข่าแล้วก็
คือทุกวันนี้โดนข้อหาเป็นเกย์เยอะอยู่แล้ว
คุยกันอยากจะเป็นแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้วเดมอนลุก
สักพักเดียวก็ลุกแล้วก็วิ่งหายข้ามถนนไป
แต่ผมมองเดมอนมันทำไมไม่ใส่รองเท้าออกมา

ผมก็ไม่กินแล้วน้อง

ไอ้น้องที่มาเก็บตังค์ผมอะ เฮ้ย เหมือนกลัวแยงอะไรอย่าง

ก็เห็นหันไปเขาจะยืนกันอยู่สามคน

แล้วก็มองผมอยู่อย่างเงี้ย อืม
ลองนึกภาพพนักงานเสิร์ฟสามคน

แล้วก็มองพี่แพทย์ด้วยสายตา
เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง

คือผมคิดอย่างนั้นนะแต่ผมก็บอก
เรา ไม่ได้ถามอะ
กลับบ้านผมผมเคลียร์งานที่ว่าพรุ่งนี้เขามัน

เพราะกะว่ายังไงพรุ่งนี้คงได้ทำงานน้อยแล้ว

พอทำอะไรเสร็จผมเข้านอนแล้วก็
บอกแฟนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้าหน่อย
ซึ่งปกติมันจะเข้าประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งผมกะว่าไปถึง

โมงครึ่ง รุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยผมเดินเข้าไปที่ห้องพระ
พยายามจะมองทุกอย่างในห้องพระ

สมมุติของนั้นนะฮะเป็นของที่ตามมาจากนอกบ้านแล้วมาเล่นงานเนี่ย
มันไม่ยากหรอก จากหนักจากเบาไปหาหนักได้
แต่นี่เขาคือของอยู่ในบ้านเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าบ้านด้วย
แล้วคุณจะไปไล่เจ้าบ้านออกจากออกจากบ้านยังไง
เขาอยู่ที่นั่นมาตั้งนานแล้วผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวขอเข้าไปดูที่ห้องนอนเดมอนก่อนแล้วกัน
ผมไปถึงที่ทำงานเนี่ยประมาณไม่น่าเกินแปดโมงครึ่ง
แต่ระหว่างที่ผมเดินเข้าไปในซอยเนี่ยคือออฟฟิศเขาจะอยู่
ประมาณหลังที่หกถ้านับหกห้องนะ

นอกจากว่าเขาจะมีธุระไปไหนจริงเขาจึงตั้ง
รถที่เป็นของเอ่อทางทีมของคุณเดมอนออกมาตั้งก่อน
แล้วก็มีผมก็เห็นว่ามีรถของเลขาของอะไรอีกสองคันตั้งอยู่
ผมก็เดินไปสักพักเห็นน้องเดมอน
แล้วก็หุ้นส่วนเขาอีกสองคนเดินออกมา

แต่ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรนะอ่า
ผมเดินไปถึงเสร็จปั๊บผมถามว่าจะไปไหนกันเหรอ
หน้าน้องเดมอนคือน้ำคือเราเหมือนคนร้องไห้มาทั้งคืน
แล้วก็ชี้ไปข้างหลังมันชี้ให้อยากรู้ว่าให้ไปถามนิด
ผมก็เดินไปถามนิดก็เดินออกทีมของนิดเดินมา

ผมถามเป็นไรอันนี้จะไปไหนกัน
บอกว่าคุณเดมอนตายแล้ว

คือผมกำลังจะพูดซิว่าเมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลย
ผมก็ถามว่าตายเมื่อไหร่
จำเวลานะคุณแจ๊ค ทุ่มครึ่ง

ผมก็เงียบว่าจะถามต่อบอกพี่เดี๋ยวก่อน
คือน้องทางทีมน้องคุณเดมอนต้องไปที่สถานทูต
เป็นเดินเรื่องใบเกี่ยวกับมรณบัตร

คือโรงพยาบาลกับอยู่ในซอย

มันเข้าไปนิดเดียวก็ถึงโรงพยาบาล ครับ
แต่หมอเขาบอกว่าสิ้นใจตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว

ผมเข้าไปในบ้านตอนนี้จะเหลืออยู่สามอยู่สองคนน้อง
จะมีน้องที่รับโทรศัพท์แล้วก็เช็คเรื่องแฟลต
กับเด็กที่เป็นเด็กต่างด้าว

ผมเข้ามาทำอะไรเสร็จปั๊บก็ได้ยินเสียงเด็กบ้าน
พูดว่าขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อย

นั่นเขาไม่ยอมขึ้นไปไม่ไปไม่ไป
ถ้าไปเขาชี้มาไปชวนพี่

ผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงจะเสร็จงานแล้ว

ทำความสะอาดกวาดไปก็กลัวไปบ่นไป
กวาดเหมือนกวาดฝุ่นใต้เตียงมันก็ ออกมา

พี่ไปดูพี่ไปดูผมก็เดินอ้อมกลับไปดู
สีเขียวแต่แบบมันไม่ได้เขียวสดแต่มันเหมือนตากแดดตากลมมานาน
ซีดๆจางอย่างนั้นนะฮะ

ผมช่วยเอาผ้าขาวมาให้สองผืน

ผมก็เปิดมาไอ้วันโดดอยู่ร้อง

ทุกวันที่กวาดไปกวาดใต้ใต้ใต้

ไปจุดบอกศาลพระภูมิ

ก็ ผ่านมาก็เห็นแต่ข้างหน้า

ผมก็บอกผมขอนะ

เหมือนคนโดนบีบคอหรือโดนรัดคอจนแบบปากเขียว

คราวนี้เด็กสามคนนั้น

ผมรอจนเย็นร้านเปิดผมก็เลยไปสั่ง

เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกิน

ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้วนั่นคือหนึ่ง

อาจจะเพราะด้วยความจิตผูกพันนะฮะ
เรื่องนี้มันมาจบตรงที่ว่าสุดท้าย
ต้องไปเอาพรามมาทำพิธีกับศาลนี้ขอเข้ามา
แต่บริษัทนี้คือหลังจากนั้นผมลาออกนะครับ

พอดีผมได้งานใหม่ แต่ก็คุยกันมีอะไรคุยกัน อืม
บริษัทนั้นอยู่ได้แค่สองปีก็ต้องยุบตัว
ทั้งที่แบบเป็นบริษัทที่แบบว่าผมมองว่ารุ่งมาก
กับที่ประเทศของเขาพ่อแม่เขาเนี่ยต้องไม่ไม่เล็กอะ

เท่าที่ฟังน้องชายเขาพูดเขาจะเอาไปทั้งร่าง
เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อไปฝังไว้ที่ประเทศเขา
เรื่องนี้มันไม่ได้ปะทะกับคนคนโดยตรง
แต่เท่าที่ผมไปเห็นผมไม่รู้นะว่าใครจะคิดยังไง
กับสิ่งที่เราเห็นกับหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไป
ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่ได้ตั้งใจ
อาจจะขี้เล่นด้วยครับด้วยอย่างนี้

คือเท่าที่ฟังดูอันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะ

เรื่องของ คนที่ไม่รู้

อย่าลืมว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาไม่มีความรู้
เขาไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธาเกี่ยวกับสารพระภูมิ

หรือตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาใดที่อยู่ในศาล
เขาจะมองว่าพวกนี้คือโมเดล
ต่างชาติบางคนสะสมโมเดลตุ๊กตานางรำ
แล้วก็เอาไปสะสมเรียงไว้เต็มไปหมดเลย
อันนั้นเขามองว่าน่าจะเป็นของสะสมของเล่น
แล้วก็มีหลายเคสที่มีลักษณะแบบที่พี่แพทย์เล่า
คือทำอะไรโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ

แล้วผลสุดท้ายแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวตามมา

ผมมองว่าบางทีผีหรือว่าวิญญาณ

คือบางทีมันก็ต้องมีเหตุผลกันบ้าง

ถ้าคนนั้นรู้แล้วใครจะทำใช่

แต่ด้วยความที่ไม่รู้แล้วไปเอาคืน
ไปใช้ความเอาแต่ใจตัวเอง
อันนี้พูดถึงเรื่องผีรวมเลยนะ

แล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งผมว่า
เรื่องของการมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่น

ประเทศนั้นเขามีความเชื่อเรื่องอะไรบ้าง

แน่นอนว่าคนไทยมีความเชื่อเรื่องของการ

ญี่ปุ่นเขาจะมีการนับถือนู่นนี่นั่น

เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะ

แล้วผลที่ได้รับตามมาผมว่ามันรุนแรงไป
เพราะฉะนั้นจะไปที่ไหนก็แล้วแต่

มันมีความเชื่อความศรัทธาอะไรอยู่บ้าง
จะได้ไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น

เอาละฮะวันนี้ขอบคุณพี่แพทย์นะครับ
ที่มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ
สถานีผีดุของเรา
เรื่องหลอนของคุณอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ

ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา

เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลา

ผมและทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณมากครับคุณแจ็ค สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ

พลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

และต้องฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับ
ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่ครับ

เรายังคงอยู่ในธีมของผีนางลำ
และนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น

เขาคนนี้มีลีลาการเล่าที่ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยฮะ
คุยกับคนนี้ทีไรนี่หิวทุกทีเลย

ยินดีต้อนรับสู่สถานีผีดุของเรา
ปกติเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
ครั้งนี้เนี่ยเรามาคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตา

แล้ววันนี้เรื่องราวที่จะมาคุยกันคุณเต้ครับ
แน่นอนว่ามันเป็นผีที่ ทั่วทั้งโลกให้การยอมรับ
ทั้งโลกรู้จักกับผีชนิดนี้
ก็คือนางรำ
วันนี้คุณเต้มาพร้อมกับเรื่องของนางรำผู้อาพับ

เป็นประสบการณ์บอกเล่าของคนที่ผมรู้จัก
แกเป็นลุงคนขับแท็กซี่

น่าสนใจเรื่องของคุณลุงคนนี้

ลุงคนนี้ ผมรู้จักแกมาประมาณ หลายหลายปีแล้วเกือบสิบปีได้แล้ว ครับ
แล้วแกก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ผมฟังบ่อยๆ
ผมก็เคยมาถ่ายทอดในรายการของพี่แจ๊ค
หนึ่งในนั้นก็คือมีเรื่องผู้โดยสารปริศนา อื

แล้วคราวนี้ลุงเขาก็มีเรื่องมาต่อ

แกก็จะเล่าแบบคนสไตล์คนแก่เล่า
ไม่ได้มีสตอแบบปะติดปะต่อเรื่อง
แต่ผมสนใจเรื่องนี้เพราะว่า

หลังจาก แกเจอเรื่องวิญญาณ ของ
ผู้โดยสารที่ขึ้นมาในรถแกเนี่ย
หลายครั้งเนี่ย มันมีหลายหลายเวอร์ชั่นหลายแบบ

เพราะแกรู้สึกว่าแก มีความสงสาร
และเอ็นดู น้องคนนี้ที่อยู่ในเรื่อง

แกก็เลยพูด ต่อให้เรื่องผมฟังมาสักพัก

แกแกคิดถึงเพราะว่าแกเหมือนแกผูกพัน

ก็เลยเริ่มเริ่มเรื่องให้ผมฟังเลยนะครับว่า
มีอยู่ประมาณช่วงเกือบเกือบสิบปีมาแล้วเนี่ย
แกได้ออกรถแท็กซี่ ขาวเหลือง อืม

แล้วแกตอนแรกแกก็เช่า
แต่พอสักพักพอแกเริ่มมีเงินมีทองมีมีทุน
แกก็เริ่มไปออกแท็กซี่เขียวเหลือง

แกก็ไม่ต้องเป็นมีกะแล้ว

อยากอาบขอบก็ออกอยากหยุดก็หยุด
แกก็จะมีทุกที่ที่แกจะไปแกจะไม่เคยปฏิเสธ
แต่มีอยู่วันหนึ่งแกได้ไปวิ่งอยู่ช่วงเอกชัยบางบอน
วันนั้นแก ขับรถเข้าไป
ก็ล่องหาลูกค้าเรื่อยๆครับไม่ได้รีบอะไร
ช่วงประมาณเกือบ น่าจะห้าโมงกว่า

แกเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งยืนโบก อยู่อืม
แกก็จอดรถฉลับเข้าไปรับ
แต่แกเห็นปุ๊บตอนแรกแกตกใจหน่อยหนึ่ง อืม
ด้วยความงงเพราะว่า น้องคนที่โบกอยู่
เป็นผู้หญิงตัวไม่ใหญ่มากเล็กๆนิดนึง

เขาใส่กางเกงธรรมดากางเกงยีน

แต่หน้านี้แต่งเต็มเลย

แต่งหน้าหนาหนาใช่ใช่ใช่
คือแต่งหน้าหนาก็คือหมายความว่าในที่นี้คือเหมือนกับว่า
เหมือนจะแต่งไปออกงานอะไรสักอย่าง ครับ
ด้วยด้วยการที่ลุงก็มองแล้วก็ก้าวผมอะไรอย่างดีเลย
ลุงเขาก็ถามว่าไปไหนคะ
น้องนี้ก็บอกว่าจะไปงานที่วัดนี้

แล้วก็มีถุงคล้ายๆเหมือนถุง
ใส่สัมภาระเสื้อผ้า

ล้ายเหมือนพวกเครื่องดนพวกนักดนตรีพวกหาหางเครื่องเขาใส่กันนะ

ลุงก็เปิดเขาหิ้วขึ้นใส่ หลังรถให้

ก็ตามปกติก็คือลุงแกก็จะเป็น

คุยกับลูกค้าตามปกติก็ถามว่าหนูไปไหนก็บอกว่าไปวัดแห่งหนึ่งที่นี่
แล้วลุงแกก็สงสัยใช่ไหมลุงบอก หนูเป็นนางรำเหรอ ใช่ค่ะ ลุงคิดถูก ลุงคิดถูกว่า เป็นนางรำ
น้องคนนี้เป็นนางลำลุงก็เลยบอกว่าอ๋อ อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ได้ไปกับคณะล่ะ
น้องคนนี้ก็เลยพูดขึ้นมาว่า หนูอะ รับงานพิเศษ หนูเป็นนักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่หนึ่งแล้วกัน
ก็เลยด้วยการที่คุยกันเนี่ยไปสักพักหนึ่งแล้วจน ลุงก็ ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยต้องขึ้นรถไปบ่อย
ก็คือถามถามไปเรื่อยๆคุยๆไปบอกว่าอ๋อก็จะมีมั่งแล้วมีรถประจำไหมไม่มี
ลุงก็เลยถือโอกาสบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม ลุงจะเป็นคนขับประจำให้หนูเอาไหม อืม
เวลาถ้าหนูไปไหนเนี่ย หนูทำรายการบอกมาในหนึ่งอาทิตย์หนูจะไปไหนบ้าง ครับ
น้องคนนี้ก็รู้สึกอืมแล้วลุงคิดค่ารถยังไง ลุงบอกว่า ลุงเหมาเอา อืมราคาถูก อืม
แต่ลุงไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ ว่าค่ารถเท่าไหร่อะไรไงโอเคแต่แต่มันก็จะถูกกว่า
ไม่ต้องมานั่งกดมิเตอร์เลย ลุงก็โอเครับปากคุยกัน
จนลุงเนี่ยรับส่งน้องคนนี้ชื่อออนนะครับชื่อน้องออน
ลุงสิงห์ก็รับส่งน้องออนอยู่ประมาณช่วง เกือบเกือบสามเดือนได้
เดือนนึงเนี่ยน้องออนจะมีงาน อาทิตย์ละประมาณ สามถึงสี่ งาน
ก็เยอะอยู่พอสมควร แล้วน้องออนเนี่ย
ก็จะให้ใบตารางงานกับลุงไว้ว่าวันนี้มารับ
วันนี้อาจจะมาเช้ามีงานแก้บน มีงานขึ้นศาล
หรือมีงานลำถวายหน้าศพ
น้องออนก็จะให้รายการลุงไว้จนวันหนึ่งอะ
มันรู้สึกลุงเล่าว่ามันเป็นวันอาทิตย์
จะมีงานที่น้องออนจะต้องไปลำ
รู้สึกจะเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ ของใครสักคนหนึ่งที่วัดเนี้ย

ลุงเขาก็จะโทรมาหาน้องออนเนี่ยคือ
ด้วยความที่ว่าเป็นนางรำที่เราเป็นฟรีแลนซ์นะพี่

เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปก่อนเราต้องไปก่อนเขา

คณะเขาจะมาก็คือพร้อมเลยขึ้นเลย
รำเพลงเดียวกันอะไรก็ซ้อมไว้หมดแล้ว
พอถึงเวลาลุงโทรไปหาตอนบ่ายสาม
เพราะต้องรีบออกก่อนเพราะช่วงรถติดช่วงอะไรอย่างเงี้ย

ก็จะมีการรำกันประมาณช่วงหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง

ลุงสิงห์โทรหาน้องออนเนี่ยหลายสายมาก
น้องออนไม่รับตั้งแต่ช่วงสามโมงเย็น ถึงสี่โมงไม่รับ
จนลุงคิดว่าเอ๊ะไม่ได้ละ
แต่ระหว่างระหว่างทางที่โทรไปเนี่ย
ลุงสิงห์ก็ขับรถไปด้วยแล้วโทรสมอทอไปด้วยตลอด
แต่น้องออนไม่รับเลยหลายสายมาก ครับ

ลุงสิงห์เห็นไอ้ถุงอะครับสัมภาระของแก
ที่จะเจอกันตรงนี้เขาก็จะมาวางไว้หน้าบ้าน
แกก็เลยเดิน ลงจากรถ
แล้วก็โทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง สายว่างนะครับ

จนลุงรู้สึกว่าเอ๊ะ ผิดปกตินะ
ผิดผิดผิดครับผิดผิดปกติตรงที่ว่า
เขารู้สึกว่าวันนี้เป็นอะไรทำไมไม่รับสายเลย
เป็นไปไม่ได้ถ้าคนโทรไปหลายสายขนาดนี้
หรือว่าน้องไปกับเพื่อนหรือใครมารับ

แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวลุงมาก็ค่อยยก ของไปให้

แล้วก็ไปในพิกัดวัดที่มีนัดกันไว้ ที่ต้องไป ครับ
ก็ไปถึงที่วัดก็ประมาณห้าโมงกว่าเกือบหก

จนรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติ
ตรงที่ว่า ทำไมคนเรามันหลายสายมากแล้ว

ก็นอนรอตรงจุดที่เขาจะนัดกันไว้ว่าต้องจอดรถรอตรงนี้นะ

ฉันตื่นขึ้นมาแล้วก็หันไปมอง

งั้นไม่เป็นไร ก็สตาร์ทรถครับพี่
ถ้านอนแต่เปิดกระจกไว้นิดนึง แล้วก็ล็อกสี่ด้านครับ
ก็นอน ลำเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ลุงแกเหมือนเผลอพอให้หลับไป

มโหรีหยุดแล้ว ปีพงปีพาดหยุดแล้ว อืม
แกก็ลุกขึ้นมาเอ๊ะทำไมน้องออนยังไม่มาอีก
ก็เปิดกระจกรถตื้อลง
มองไม่มีก็เลยเดินลงไป
จากรถเพื่อจะโทรศัพท์หาน้องออนอีก หนึ่งครั้งครับ

แต่มีเสียงมันมีเสียงอู้อี้อู้อี้

ลุงก็บอกฮัลโหลน้องออนใช่ไหมได้ยินไหม
นี่ลุงเองนะนี่ลุงนี่ลุงลุงสิงห์นะลุงสิงห์นะ

รับแล้ว เดี๋ยวคงเดินมา

ก็ลงอยู่แค่ตรง รถแล้วก็มอง
หนูมาเมื่อไหร่ลูก ทำไมลุงไม่เห็น อืมอืม
อก็ตอบว่ามานานแล้ว
มานานแล้ว เขาบอกว่าเออเออเอออย่างนั้นเดี๋ยวไปเลยนะไม่มีอะไรแล้วนะ
ลุงก็เดินไปดู หลังรถ อืม
ก็ขับรถกลับ กำลังกำลังจังหวะที่กำลังจะถึงบ้านทุกครั้งเนี่ยลุงก็จะคุยกับน้องออนว่า
แวะซื้อของไหมเซเว่นไหมอะไรไหมสะดวกซื้อไหมแล้วก็มีข้าวไหม
เพื่อจะเอาเนี่ยเข้าไปกินในบ้าน ทุกครั้งก็จะมีการจอดรถบ้าง
แต่วันนี้น้องออมผิดปกติ ลุงสิงห์บอกว่ามันเป็นวันที่รู้สึกว่า
มันไม่ใช่ความคุ้นเคยที่เราเคยสัมผัส เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาคุยกับน้องออนเนี่ย อืม
มันจะมีอารมณ์ของเด็กร่าเริง ดีใจที่ได้มาทำงาน ดีใจที่ได้เงิน อืม ครับ
แต่วันนี้มันมี มันมีความหดหู่ มันมีความวังเวงอยู่ในรถ
เหมือนลุงสิงห์อยู่ระหว่างอะไรสักอย่างกั้นๆเอาไว้
แล้วมันเข้าไม่ถึงซึ่งกันและกัน ลุงสิงห์เขาก็แก้แก้แก้สัมผัสได้
แกก็คิดในใจแกแกพยายามมองกระจกหลังทุกครั้ง
น้องนั่งนิ่งไม่มีคำพูดอะไรออกมาจากปากเลย อืม
ถามคำตอบคำ จนถึงหน้าบ้าน ลุงสิงห์ก็ แบบถึงแล้วนะ อ่า
แล้วเดี๋ยว ก่อนจะลงเนี่ยลุงเขาก็จะจะเหมือนกับบีบงานกันเนี่ย
เดี๋ยววันอีกวันนี้นะเดี๋ยวลุงจะมารับเหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอตรงนี้นะ
น้องหวานไม่พูดอะไร เปิดเปิดประตู
แต่จังหวะที่จะเปิดประตูพี่แจ๊คครับรถแท็กซี่เนี่ย

ถูกไหมครับ ตอนแรกลุงสิงห์คิดว่าแกเผลอมือกด
แต่แกบอกว่าไม่ใช่ จังหวะที่แกกำลังจะเปิดกระโปรงรถ
ข้างหลังจะลงจากรถ แกยังไม่ได้กดเซ็นทรัลล็อก
คลายล็อกเลย แต่น้องออนเหมือนประตูเนี่ยครับ
มันเป็นการเปิดออก โดยที่มันไม่มีเสียงประตูดัง อืม
กลึก แล้วผ่านประตูลงไปเลย อืม
แต่ลุงสิงห์ด้วยความที่ว่าแก ไม่ได้หันไปมองแกมัวแต่วนอย่างเงี้ย
แต่พอไปทีน้องออนเนี่ย ผ่านเข้าไปในรั้วบ้านแล้ว เฮ้ยทำไมเร็วจัง อืม
ลุงสิงห์รู้สึกมันแปลกแล้วมันเร็ว
แล้วน้องออนไม่มีการทักทายอะไรเลย เดินหนีเข้าบ้านไปเลย ครับ อืม
แป๊บเดียวนะระยะเวลาแค่ประมาณไม่ถึงสิบวิ

เก็บความสงสัยไว้แล้วก็เดินถือถุง
มาวางให้ตรงรั้วบ้านข้างใน
แต่ที่ความทำไมลุงไม่เอาเข้าไปเพราะว่าลุงสิงห์แก
มองว่าน้องเป็นเด็กวัยรุ่นผู้หญิง
แกก็จะทำอย่างนี้ตลอดจะไม่เข้าไปยุ่มย่ามในบ้าน

รั้วของในบ้านก็มันเป็นรั้วประมาณครึ่งครึ่งหน้าอก

แล้วลุงก็ บอกตะโกนเข้าไปว่า
ลุงไปก่อนนะ อืม
เดี๋ยวประมาณสัก เดี๋ยววันพุธเจอกัน
ลุงก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่

แต่พอขับรถกลับมามันมีมันมีคำถามอยู่ในหัวแกเยอะมาก
กับเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่แกรู้สึกมันไม่ make sense ครับ
มานั่งได้ยังไงในรถ ที่ลุงไม่ได้เปิดรถ ไม่ได้เราล็อกรถไว้
แล้วตอนลงลุงยังไม่ได้ปลดล็อกให้ลงลงไปได้ยังไง
แล้วทำไมเดินเร็ววันนี้ไม่คุยเป็นอะไร
แต่ลุงอะ เขาพยายามจะแบบคิดดีๆอะครับ เขาคิดขึ้นมาว่า
หรือน้องเขาไม่อยากให้ลุงมารับแล้ว อยากเปลี่ยนคนขับ หรือเปล่า อืมอืม ครับ
แต่น้องเขาไม่กล้าพูด ก็เลยแสดงออกแบบนี้ ใส่ลุงสิงห์
จนวันที่ลุงสิงห์ต้องมารับน้องปอนอีกทีอีกสองวัน
แต่วันนั้นจะเป็นวันที่ลุงสิงห์จะต้องมารับงานเช้า
เป็นงานลุงสิงห์เล่าให้ฟังว่ามันเป็นงานเหมือนเป็นงานขึ้นศาลใหม่
แล้วก็จะมีการลำถวายสาร ก็มาตั้งแต่เช้าเลย
เลิกของเจ้าภาพเก้าโมงเก้าโมงประมาณเก้าโมงเก้านาทีหรือเก้าโมงสิบเก้านี่แหละ
ลุงสิงห์ต้องมาประมาณหกโมงเช้า
จังหวะหกโมงเช้าที่ลุงสิงห์ขับรถเข้ามาเนี่ย ลุงสิงห์ก็จะโทรเหมือนเดิม
แต่โทรรอบนี้ โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ อืม

ใช่ไม่เหมือนตอนนั้นตอนนั้นยังติดต่อได้แต่ไม่รับ

ด้วยคำว่าติดต่อไม่ได้เนี่ย ลุงสิงห์ก็ต้องทำหน้าที่
แต่เต็มที่ก็คือต้องมาก่อนแล้วมาดูว่ายังไง
พอลุงสิงห์มาถึงปุ๊บ จะจอดรถเข้าตรงหน้าบ้าน
ลุงตีก็เห็นอ๋อ ถุงมาวางรอแล้ว
ลุงสิงห์ก็โอเค ก็ คงอยู่ในบ้านแหละ
ลุงสิงห์ก็ตะโกนเรียกหน้าบ้าน ออนออน ออน ลุงมาแล้วออนลุงมาแล้ว
ไม่มีใครออกมาตะโกนเรียก อยู่นานมาก
จนลุงสิงห์คิดว่า ชัวร์แล้วแหละ เขาคงไม่อยากให้เรา มารับแล้ว มารับแล้ว
แต่เขาไม่กล้าจะบอกเราตรงๆลุงสิงห์คิดอย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ
ลุงสิงห์คิดแค่นี้ แต่ลุงสิงห์ไม่ได้โกรธนะ
ลุงถิ่นก็บอกว่าเขาอาจจะมีแบบเพื่อนมารับแล้วอะไรแล้ว
ก็คือแบบไม่อยากจะเสียความรู้สึกกับลุงประมาณนี้
ลุงสิงห์ก็เลยเดินอ้อมรถ เพื่อจะไปเอาถุงเนี่ย ขึ้นรถเหมือนเดิม
แต่คราวนี้จังหวะที่ลุงกำลังเดินไปจับถุงปุ๊บ ถุงมันแฉะพี่
มันเปียกเหมือนใครเอาน้ำมาลาด
ลุงแกก็รู้สึกว่า มันผิดปกติ
มันผิดปกติตรงที่ว่าลุงก็เลย ใช้ความจำตัวเองอะ
ถุงใบเนี้ย มันไม่ได้เอาเข้าบ้านตั้งแต่วันที่ลุงมา

ลุงเกิดคำถามในหัวเยอะมากแล้วลุงก็เลยจับทั้งถุงเลยครับ
จริงพี่ มันแฉะเหมือนโดนน้ำค้างตากมาหลายหลายวัน
คราวนี้จะยังไงดีล่ะ ติดต่อใครดีล่ะติดต่อใครไม่ได้เลย
ก็เอาถุงเนี่ยขึ้นรถเหมือนเดิม แล้วก็ขับไปที่งาน
ต่อไปคราวนี้ที่งานไม่เจอน้องออน อืม
รอจนคณะเสร็จ ที่เขารำกันเสร็จ ครับ
ก็เลยไปถามว่าติดต่อนางลำคนนี้ได้ไหม
น้องชื่อออนคนนี้
คณะคณะก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เขาก็โทรหา
เจ้าภาพเขาก็บอกว่าขาดไปไหนคนนึง
เพราะเขาขอไว้เท่านี้ทำไมมีแค่นี้

แล้วลุงติดต่อเขาได้ไหมบอกติดต่อไม่ได้ อื

หลังจากติดต่อไม่ได้เสร็จลุงก็ขับรถกลับบ้าน
ด้วยความที่ขับขับรถกลับบ้านมาก็ปกติอะครับ
วันนี้ไม่ได้วิ่งรถลุงบอกว่าลุงไม่ได้วิ่งรถ
ลุงรู้สึกวันนี้ลุงคิดอะไรเยอะในหัว
อยากกลับบ้านแล้ว ไม่โอเคกับการขับรถวันนี้ละ
ก็ขับรถไป นอน
จังหวะที่นอนอยู่เนี่ยเหมือนลุงเนี่ยแกแกฝันอะไรสักอย่างหนึ่ง อืมอืมอืม
จะว่าฝันก็ได้เพราะลุงเหมือนยังไม่ได้นอนเลย
นิดเดียว แกได้ยินเสียง เพลง
ระนาด วงปีภาษขึ้นมาเลย ครับ

แล้วก็มีเพลงไทยเดิม ขึ้นมา อืม

แกก็รู้สึก เหมือน แกสะดุ้งอะ แล้วแกเงี้ยอืม
แล้วก็มีอะไรมาตรงหลังหูแก หน่อยนึงอืม
บอกว่าพาหนูไปหน่อย

จน ลุงเนี่ยรู้สึกว่า
เสียงเนี้ย มันเป็นเสียงน้องออน
หลังจากนั้นน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมง ครับ
มีโทรศัพท์ของน้องออนโทรเข้ามา อืม

ลุงสิงห์รู้สึกปึ้งลุงสิงห์ดีใจมากอะพี่
เป็นห่วงหลานเป็นห่วงเหมือนเหมือนรักลูกหลานอะ

ก็จะถามว่าเป็นยังไงเป็นอะไร

ลุงตั้งใจมีคำถามอย่างนี้เยอะมากที่สวนกลับไป
ถ้าไม่อยากให้ลุงมารับบอกได้นะ อืม
แต่สุดท้ายมันไม่ใช่พี่แจ๊ค ครับ

เบอร์โทรมันเป็นของน้องออน

ลุงสิงห์ตอบกลับไปฮัลโหลออนเหรอ

ของเบอร์เนี่ยถูกฆาตกรรม อ่าอืม ถูกฆาตกรรมลุงสิงห์บอกเจนจะเป็นไปได้ไง ถูกฆาตกรรมที่ไหน แล้วใครฆา ครับ

ที่แกมาส่งน้องออนวันอาทิตย์
ก่อนที่เท้าจะมารับอีกรอบหนึ่ง

มันจะมีม่านกระจกบานเกรดอยู่ตรงหน้าประตู
แล้ว ลุงเกิดความสงสัย
เหมือนน้องไม่กล้าพูดมั้ง

ตำรวจพูดว่าน้องออนถูกฆาตกรรมที่บ้าน

เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมง

แล้วเสียชีวิตในชุดนางลำ ครับ
ตอนแรกอะทุกอย่างมันยังไม่ออกมาเป็น

มาเรียนแล้วก็มีความมีความหวังว่าอยากจะเป็น

แล้วก็ส่งตัวเองเรียน

อาจารย์ดนตรีไทยท่านหนึ่ง

และอาจารย์ดนตรีไทยท่านเนี้ย

ให้น้องออนเช่าบ้านหลังที่ได้อยู่เนี่ย อื
และที่ตำรวจไปตามจับมาได้

เข้ามาคุยกันเข้ามาเคลียร์กัน
แต่ในความเป็นจริงอะ

แต่อาจารย์ช่วยส่งเสีย

ได้ไหม เพราะเขาก็เรียนจบแล้ว อืม

หรืออีกอีกสองปีเขาถึงจะไปสอบเป็นครู
แต่ช่วยหน่อยช่วยส่งเสียหน่อย

ไม่ได้ อยากให้เอาออก

เจอน้องออนก็รู้สึกว่า ไม่ไม่

คือมันมันมันเป็นมันเป็นเหมือน หลักฐาน

จนวันนั้นมีชาวบ้านเขาเห็นว่า
มีรถมาจอดหน้าบ้านครับ

ต้องเอาลูกออกหนูไม่ยอม
ให้ คนอื่นรู้ว่าอาจารย์

ด้วยความมีโทสะ
พูดแล้วแบบขู่เหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาน้องออนถูกจับมามูลลี่
สายโมลี่รัดคออยู่ตรงหน้าประตู

อยู่ประมาณครึ่งตัว

แล้วหลังจากวันที่น้องออนเสียเนี่ย

ทุกครั้งที่เวลาน้องเขาอยู่บ้านเนี่ย

ซ้อมลาหงน้องไปแล้ววันนั้นที่น้องตายเนี่ยน้องตายในชุด
ในชุดนั้นเลย คือไม่ได้ใส่แค่ชะดงชฎาอย่างเดียว ครับ
แต่น้องแต่งตัวแบบพ็อปเต็มเลย แล้วก็รำเพื่ออัดวิดีโอ อืม
เพื่ออัดเพื่ออัดเพื่ออัดวิดีโอเอาไว้ เพื่อว่าจะเอาไปเหมือนออดิชั่น
งานที่อื่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีเสียงเพลง อืม
แล้ววันนั้นอาจารย์คนนี้มาพอดี ก็เลยเสียชีวิตในชุดของนางรำ อืม
แล้วหลังจากที่เสียชีวิตได้ประมาณเข้าสู่วันที่เจ็ด
บ้านบ้านตรงนั้นนะพี่แจ๊คมันจะมันจะเป็นบ้านเหมือนประมาณทาวน์เฮาส์ที่สร้างขึ้นมา
เหมือนประมาณอย่าเรียกว่าทาวน์เฮาส์ต้องเรียกว่า ห้องแถวเรียงกันนะครับ
เป็นเหมือนทาวน์เฮาส์แค่แถบเดียวประมาณหกเจ็ดหลังอะ ครับ
จะมีเสียง ผู้หญิง ร้องเพลงไทยเดิมแล้วก็ลำอยู่อย่างนั้น
แล้วคนผ่านไปผ่านมาจะเห็นจะเห็นเลยครับว่าจะเห็นเลยว่าจะมีคนรำอยู่ในบ้าน
แล้วน้องออนก็ ตายทั้งกลม ตายทั้งกลมด้วย
แล้วที่บอกว่าให้ลุงพาหนูกลับหน่อยพาหนูกลับหน่อยเนี่ย
ที่ลุงเขาพูดเนี่ย พากลับไหนลุงเขาก็ไม่รู้ อืม
จนมีอยู่วันหนึ่ง ลุงขับรถไป ส่งผู้โดยสารสักที่หนึ่ง ครับ
จังหวะนั้นเหมือนลุงแก อะไรก็ไม่รู้ว่าลุงสิงห์ก็นึกถึง
นึกถึงน้องออน ขึ้นมา ว่า ป่านนี้จะไปอยู่ไหนแล้วนะ อืมอืม
แจ็คเชื่อไหมครับ แค่คิดแค่นั้นอะ อืม
ลุงมองกระจกเข้าไป หลัง
ลุงเห็นเงาเหมือนน้องออนนั่งอยู่ตรง ฝั่ง ซ้ายของประตู ข้างหลัง
จนลุงบอก ตั้งสติ
แล้วลุงก็ไม่อ้าปากพูดนะครับแต่ลุงแค่ใช้ความรู้สึกพูดว่า
เป็นยังไงบ้าง อยากได้อะไรบอกลุงได้นะ อืม
แล้วเหมือนเขาตอบโต้กันในความ รู้สึก ในจิตว่า หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน อืมอืมอืม

คราวนี้ลุงสิงห์ก็เลยต้องไปดูภูมิลำเนาของน้อง อืม

เพราะวันที่เสียชีวิตไม่มีใครมาเอาวิญญาณไม่มีใครมา เชิญ เขากลับ เชิญ วิญญาณ อืม
แล้ว ลุงสิงห์ก็ อาสา ขอที่อยู่ตามบัตรประชาชน ครับ
แล้วก็ไป บอก ตำรวจว่าขอดูนู่นที่หลักฐานนู่นนี่นั่น
จนสุดท้ายรู้ว่าน้องออนอยู่อำเภอนี้จังหวัดนี้ อืม
ก็เลยทำพิธี มาถอนเชิญวิญญาณออกจากบ้าน
แล้วเป็นคนเอาโกรธกระดูกของน้องออนเนี่ย
ขับรถ เอาไปส่งให้ที่บ้าน
ถึงที่ พอขับรถไปส่งทางบ้านเพิ่งจะรู้ครับ ว่าเสียชีวิต

เพราะว่าน้องออมเป็นเด็กกำพาแบบว่าเหมือนกับญาติญาติพี่น้องอะ

พอไปถึงบ้านก็ลุงก็เอาให้เรียบร้อยก็คุยบอก
เห็นน้องออนยืนยืนไหว้ลุงอยู่

ลุงเขาแบบน้ำตาไหลเลย

ทำไมน้องเขาถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ทั้งที่น้องเขาเป็น เด็กดีอะครับ
เป็นเด็กดีหาเงินเรียนเอง
แต่ด้วยนะครับความใกล้ชิด
ทำให้ตัวเองต้องถลำลึกเข้าไป

ชีวิตเขาน่าจะได้ชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่น้องเขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน ครับ

คือคนเราอะนะผมว่ามันมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกันไป
ก็มันเป็นปัญหาเดิม
ของ ผู้ใหญ่กับเด็ก
ที่บังเอิญมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเกินไป
จนกลายเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้

มันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
แล้วมันก็กลายเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จนมันกลายเป็นเรื่องเล่าต่างนานานะ

ควรที่จะ มี

ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับใครแล้ว
แล้วมันถล่ำลึกเข้าไปถึงขนาดนี้

คุณผู้ชมนะนางรำผู้อาพับ

เวลาคุณลุงนึกถึงน้องคนนี้

ใช่ครับ มีความ สงสารเอ็นดูเด็ก นะชะตาชีวิตของคนเรา

ครับนะคุณผู้ชมฮะขอบพระคุณนะครับคุณเต้ครับวันนี้จะดู เศร้า ครับผม

กับเรื่องที่คุณเต้นำมาฝากพวกเรา

รอเรื่องราวของคุณอยู่ครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

กับสถานีผีดุของเรา

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก

เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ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

สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพล
ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์

ล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

และในค่ำคืนวันนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมา
ร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น

ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเธอคนนี้
เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว

ในรูปแบบของวีดีโอคอร์

เธอรับบทผีกะ

สวัสดีครับมิ้วครับ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค

ใช่วันนี้มาเจอตัวจริง มาเจอตัวจริง

ค่ะนี่จะเป็นนางเอกที่

เข้าแล้วออกยากวงการผีมันน่ากลัว
ตรงนี้นะฮะก่อนหน้านี้เป็น

ผีกะ ค่ะ ครั้งนี้มา

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องของ

เรื่องนี้แต่แน่นอนว่ามาเยี่ยมเยี่ยม

ลกเปลี่ยน เอาประสบการณ์ นะ

มีชื่อเรื่องว่าเจ้าของเก่า
อันนี้เป็นประสบการณ์ของใครเอ่อ
เป็นประสบการณ์ของ

คนที่อยู่ในจังหวัดหนึ่ง
ขอพูดว่าเป็นจังหวัดทางใต้ละกัน

อยากฟังเรื่องนี้เป็นยังไงฮะเจ้าของเก่าที่ว่านี้ ก็คือ

เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว

ก็สมัยก่อนเนี่ยมีนายทุนคนหนึ่งค่ะ

เขาก็ต้องหาที่ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
แล้วเขาก็อยากได้ที่ที่แบบอยู่ใน

เขาก็แบบถูกใจที่อยู่ที่หนึ่ง
แต่ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านคนนะคะ

ไปขอซื้อกับเจ้าของบ้านแต่ละหลัง

จนมันมีอยู่หลังนึงอะค่ะ

คือไปขอร้องยังไง

เพราะว่าเหมือนเป็นบ้านหลังที่มันอยู่ตรงกลาง

จนผ่านมาแบบสามปี

อยู่ๆวันหนึ่งก็เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า

ก็โอเคก็ซื้อพอซื้อปุ๊บก็สร้างแล้วทีนี้ก็เริ่มสร้างโรงแรมขึ้นมา

ก็มี ผู้หญิงกับผู้ชาย

เดี๋ยวให้พนักงานยกกระเป๋า

ก็โอเคพนักงานก็รับกุญแจเรียบร้อย

ขึ้นลิฟต์ไปติ้งถึงชั้น

บอกว่าเนี่ยห้องนี้นะครับเขาก็ขายไข่

หรือว่าเดินไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ครับ แล้วก็ถามกับทาง reception

ไม่รู้ว่าเขาเดินไปไหนหรือเปล่า

ก็ไม่มีใครเดินออกประตูไปเลย ครับ
เขาก็งงงกันงงกัน

แต่ก็ยังแบบงงจนพนักงานเปลี่ยนกะ

ขึ้นลิฟต์มาไขกุญแจห้องกลับมา

ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็เป็นคุณลุงคุณป้าคนเดียวกัน

คือพอครั้งที่สองเนี่ยพนักงานก็เริ่มคุยกันแล้ว

พนักงานก็ยังคงทำงานปกติ
ก็มีแขกแขกก็เข้ามาพัก

แขกก็ขึ้นลิฟต์ไป
เหมือนคุณป้าคนหนึ่ง อืม

เขาก็ว่าอ๋อมาพักสามคืนค่ะอะไรอย่างนี้
มันก็โอเค

พอแหกปุ๊บตื่นเช้ามา

เขาก็ถามว่านอนหลับสบายไหม
กลางคืนหลับสบายไหมคะ

ก็โอเคค่ะโอเคนะโอเค

จนคืนสุดท้ายก็เจออีก
เขาก็เจอเนี่ยที่เดิมเลยที่ที่ลิฟต์
เขาก็ถามว่าอ้าวกลับแล้วเหรอเป็นยังไง
พักโอเคนะสามวันเป็นยังไงโอเค

เขาก็บอกกับทางพนักงาน reception
เออเนี่ยเจ้าของโรงแรมที่เนี่ย

ก็ถามทุกวันว่าเป็นยังไง

ก็ไม่ไม่มีนะคะ

ก็ถามว่ารูปร่างเป็นยังไง

พี่แจ๊คปรากฏว่าเป็นคนเดียวกัน

ใช่กับที่มาจองห้องพัก

คือถ้าให้แค่พนักงานเห็นอย่างเดียวยังโอเค

เขาก็ไม่ใช่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว

คือแบบไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่คนแล้ว

เอาหมอผีอะไรมาก็คือมาทำพิธี
แบบโอ้ยที่นี่มันเฮียน

เปิดอยู่สามเดือนเจ๊ง

ก็คือไม่มีใครมาเข้าก็คือทุกคนที่มา
โดนหลอกแบบนี้ตลอด

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดู
เขาจะเอาสินแสมาปรับฮวงจุ้ย
ใหม่หมดประตูต้องอยู่ตรงนี้

ให้สินแสมาดูที่ทำพิธี

แม่บ้านเขาก็เปิดห้องปุ๊บ

ห้องนี้ไม่ต้องมาทำ ครับ

ก็ก็ไม่ได้ก็ ใช่ก็ลงไปบอกทาง reception คิดว่าเป็นแขก

ก็เจออีกแม่บ้านเนี่ยเจอแบบเนี้ย

แล้วเขาก็ตกใจเขาก็ไม่ใช่แล้ว

แต่นอกจากแม่บ้านก็ยังมีแบบแขกอะ

มันล้างมาประมาณเป็นสิบกว่าปีเลยอะค่ะ ครับ

เป็นแบบเป็นประมาณเป็นสิบกว่าปีอะ
จนมีนายทุนอีกคนนึง

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาเปิด
ทีนี้เขาทุบโรงแรมทิ้งหมดเลย

เปิดมาจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ

ไม่มีการปรากฏกายของคุณป้าคุณลุงไม่มี

ไม่มีการแบบเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้

หรือว่าแบบหรือว่าเขาวิญญาณอาจจะไปเกิดแล้ว

คุณลุงกับคุณป้าสองคนนี้เป็นใคร

บ้านหลังนั้นนะพี่แจ๊คจำได้ป่ะที่

ไม่ยอมขาย เหตุผลที่เขา
ไม่ยอมขายอะเพราะว่า หลังจากที่เขายอมขาย

ครับแล้วเขาก็ขุดเจอศพ

ดินที่บ้านหลังนั้น ใช่ เหรอ

เขาบอกว่าเป็นศพพ่อกับ
แม่ของเจ้าของบ้าน หมายถึงว่า
คุณพ่อคุณแม่เขาเสียแล้วเขาก็ฝัง

โหแล้วแบบ เขาก็ไม่ไปไหน

คือที่ของเขาหรือ
เงี้ย ก็คือโรงแรมมาเปิด

มาเขาก็ยังอยู่
ยังอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
แต่เท่าที่ฟังมาดูเหมือนว่า
คุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มา
ทำร้ายใครไม่ได้มาหลอก
ใครด้วยนะ ลูกหลานที่ขาย
อาจจะขายเพราะด้วยเหตุผลความจำเป็นอะไร

ก็ไม่โอเค ใช่ไหม ใช่ใช่
เหมือนถ้าเราเป็นแขกอะเราก็

อาจจะทำถูกหลักเช่น

ไว้เลยให้อยู่ตรงนี้นะหรือเคยได้
ยินเรื่องนี้ไหมครับห้องพิเศษในโรง

พิเศษห้องพิเศษที่เป็นห้องปกติ

ให้ใครเข้าพักเขาเอาไว้

ที่มีการพบเจอ

ห้อง ห้ามออกมา ห้ามมาปรากฏ

นะแล้วบางทีห้องพิเศษเนี้ย
ถ้าใครดวงสวยดวงไม่ดี สม ค่ะ
ว่ามันเป็นช่วงหน้าเทศกาล
ค่ะแล้วอย่างมิ้วอยู่อยู่

จังหวัดนี้ทุกที่เต็มหมดมันเหลือที่เนี่ย

เต็มค่ะมิ้วบอกกับ

ดื้อเขาก็จะมีห้องลักษณะแบบนี้

คือห้องพิเศษ ห้องพิเศษห้องนี้

เรื่องที่เวลาพนักงานบอก

ดื้อ ถ้ามี
ตัวเลือกอื่นให้ไปอยู่ที่

มีวิธีการแน่นอนว่า
ในทุนบางคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป ใช่

เจ้าของเก่าสองสองเจ้าเนี่ย
มาทำที่นี่แล้วมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้

ผมลื้อใหม่หมดเลยแล้วผมทำบ้านให้เขาอยู่

นั่นคือเรื่องราวที่เข้าใจแล้วว่าอ๋อ

เพราะว่าทุกวันนี้นักสืบโซเชียล

เล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมที่หนึ่ง

ตอนเล่าเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นที่ไหน

ก็เจอ เออเพราะฉะนั้นอะไรที่มันระบุไม่ได้

นั่นคือเรื่องที่เอามาฝากกัน เอามาฝากกัน

ซีรีส์ชุดนี้

เปรียบเสมือนบ้านเช่าหลังนึง อืม
ที่จะมีคนแวะเวียนเข้ามาเช่าเรื่อยๆ

ครับ ตรงมีเสาตกน้ำมันอะอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวนะคือถ้าเป็นผม

ผมไม่เช่านะ ผมกลัว

แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้ชุดนี้เนี่ย

กับแต่ละคนที่เข้าไปเช่าอยู่ใน

ผีเสาตกน้ำมันอะอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย

ได้ข่าวครับบอกเป็นผีอีกแล้ว อันนี้ใช่ค่ะเป็นผีอีกแล้ว
คราวที่แล้วเนี่ยผีกะ

เหมือนกับนางนางตะเคียน

แต่นี่เป็นแบบผีในเสาตกน้ำมัน

หนูก็คลุกคลีกับเรื่องประมาณนี้อยู่แล้ว
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางคน

บ้านหลังไหนก็แล้วแต่ที่เสาต้นใดต้นหนึ่ง

ก็จะมีการหาเครื่องเส้น ใช่ค่ะหาของ

และส่วนมากมักจะเห็นเป็นผู้หญิง

นะฮะอะแน่นอนครับ

มักจะมีเรื่องราวกองนี้มีไหม
กองนี้บอกเลยว่าเหมือนอย่างที่บอกคือหนูอะเล่นหนังผีมาตลอดใช่ไหมคะพี่แจ๊คครับ
แต่กองเนี้ยขนลุกเลยพูดแล้ว ทำไมอะ
กองนี้เจอแบบเฮียนจริง
เจออยู่ตลอดเวลาตลอดระยะการถ่ายทำเลยค่ะ

โอเคคนเราจะเจอเรื่องราวพวกนี้ได้มันต้องอยู่ที่สถานที่ก่อน

หมายถึงว่าโลเคชั่นบ้านที่ไปถ่ายเนี่ยเป็นบ้านจริง
เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อการถ่ายทำ
ใช่แต่ก็เป็นบ้านบ้านจริงๆสร้างใหม่เลย
แต่ไม้ที่เอามาสร้างเนี่ยเป็นไม้เก่า
ก็คือเราต้องการให้มันแบบสมจริงไงคะ

ก็คือเป็นไม้ที่จะเรื่องผีกะด้วย

ตอนนั้นก็เอามาสร้างเป็นบ้านโชคดีหลังนี้ด้วย
ซึ่งทีมพล็อปเนี่ยไปเอาไม้ชุดนี้มาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ก็เขาบอกว่าหนูไปถามเขามานะคะ

เดี๋ยวนะเรื่องที่เจอเจออะไรบ้างในกอง
เอางี้เจอตั้งแต่ตอนสร้างบ้านยันถ่ายทำเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ ละครเรื่องเนี้ยใช่

คือเหมือนมันตั้งแต่ตอนสร้างบ้านแล้ว
ก็คือมีทีมอาร์ตอะนะคะ
เขาก็ไปสร้างบ้านไปทำไปทำบ้านอย่างเงี้ยไปดูบ้านด้วย
คือมันมีทีมที่สร้างบ้านแล้วก็ทีมอาร์ตเขาก็ต้องไปแบบไปช่วยไปดูอะไรอย่างนี้
ระหว่างที่เขาทำก็มีวันหนึ่งอะ
เขาก็กำลังสร้างบ้านโชคดีนี่แหละนะคะ
แต่พอตอนแรกที่สร้างห้องน้ำมันยังไม่เสร็จ
ก็เลยต้องไปขอเข้าบ้านข้าง

ก็มีมีอยู่หลังหนึ่งค่ะหลังเดียว

ก็เป็นเป็นถนนทางเข้าก็คืออยู่เหมือนอยู่ปากซอยอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็บอกว่าทีมอาร์ตเขาปวดฉี่
เขาก็ไปขอเข้าห้องน้ำ
เราก็เจอคุณยายคนนึงค่ะพี่แจ๊ค

พี่ก็อ๋อมาสร้างบ้านนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะถ่ายละครนะช่องไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าอ๋อเดี๋ยวบอกยายด้วยนะเดี๋ยวยายจะได้รอดู
เขาว่าอ๋อได้ครับได้ได้
ทีมอาร์ตเขาก็บอกคนขับรถ
คนขับรถนี่เขาจะมาประจำอยู่แล้วค่ะ
มาตลอดตั้งแต่ตอนมาดูที่มาสร้างบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอยายด้วยนะ
บ้านข้างเราเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำยายถามว่า ทำอะไร

ใช่ก็บอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับละคร

ก็ยายไงยายที่บ้านนี่แหละ

ไม่มีไม่มีมีคุณตาเขาอยู่ไม่มีคุณยาย
บอกว่าอะมีไปงั้นไปถามไปงั้นไปดู

พอเขาไปถามตาก็บอกว่า

ตาบอกว่า จะเจอได้ยังไง
ยายตายไปแล้ว
นะไอ้รูปนั้นน่ะ รูปของยาย จริงๆแต่ยายเนี่ยเสียไปแล้ว แล้วยาย ใช่ใช่ค่ะ
เป็นภรรยาของคุณตาตาย เป็นภรรยาของคุณตา พ่อบอกว่าเสียไปประมาณแบบ สามสี่เดือนที่ผ่านมา
เชื่อป่ะพี่ทีมอาร์ตอะเขาบอกว่าเขาอะขนลุกหมดเลย เพราะว่ายายอะมาถามเขาว่ามาทำอะไร
จะรอดูละครเรา ดูเลยนะแล้วที่สำคัญคือไปเข้าห้องน้ำในบ้านยายอะ แล้วยายให้เข้าด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ยายให้เข้าหนูก็แบบ โอ้โหเขาก็คือเหมือนเจอเรื่องประมาณเนี้ย อืม
อันนี้คือเรื่องแรกที่ทีมอาร์ตเจอ
แล้วเขาก็ยังเจอแบบเจอต่อไปเรื่อยอย่างนี้อีก

ยายดูใช่เพราะยายถามว่าละครโดนเมื่อไหร่ ครับผม
ระหว่างที่สร้างบ้านเนี่ยก็อย่างที่บอกต้องมีเสาตกน้ำมันใช่ไหมคะ อืม
เขาก็สร้างนี่แหละค่ะทำเป็นเสาตกน้ำมันขึ้นมา
เสาไม่ใช่เอามามาจากไม้ตะเคียนจริงไม่ใช่นะ
อันนี้หนูไม่ทราบแต่เขาบอกว่าเขาบอกหนูไงว่าเขาอะทำ

ว่าเขาอะทำเพราะหนูต้องยืนอยู่ที่เสาไงหนูก็ถาม

ใครจะมายอมรับมิ้วอ๋อพี่เอามาจากเสาตกน้ำมันจริง
เขาอาจว่าทำขึ้นมา เออ ใช่เพื่อให้หนูสบายใจ
เขาบอกว่าเขาทำแต่ระหว่างที่ช่างกำลังทำอยู่อะค่ะเขาบอก
เขาก็ทำปกตินะคะเขาก็ทำแล้วก็มีได้ยินเสียง ใช่ไหม อืม เสียง ร้องอ่า อ่า เสียงผู้ หญิงเสียง แบบเนี้ย เขาก็ตกใจแล้ว แล้วสักพักหนึ่งอะพี่แจ็ค เขาเห็นหน้าผู้หญิงอะอยู่ในเสาตกน้ำมัน เฮ้ยไอเสาต้น
ที่เขากำลังทำอยู่ใช่อันนี้หนูเพิ่งทราบขนลุกมาเลยค่ะเขาที่ทำอยู่แล้วเขาก็ตกใจเขาไม่ทำ
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ไหว้ตรง ตรงที่ที่เป็นเหมือนเป็นต้นกล้วยอะค่ะแต่ ตรงเสาตกน้ำมันอะก็มีมีตั้งไหว้ด้วยแล้วก็ไหว้ตรงนั้นที่เป็นต้นกล้วยเพราะเขาบอกว่า ที่ตรงนั้นอะเป็นศาลเก่า เคย เป็นใช่เคยเป็น แล้วเขาก็ไหว้พี่แจ็คเชื่อปะหลังจากเขาไหว้อะถูกหวย ครับอืม ตรงต้น กล้วย หมายถึงว่าทีมทีมที่ หรอ อืมอืม คนที่เจออะคนที่ เจอ ผู้หญิงอะในเสาตกน้ำมันอะหลัก แสนเลยอันนี้ถูก

ผู้กำกับเขาก็ว่า มิ้วมิ้วระวังนะหนู หนูก็นึกว่าเป็นแบบตัวปลอมอะหนูก็ยืน สักพักมันมันร้องจี๊ดหนูตกใจ มันร้องแบบ มันมีตัวตัวแรกที่หนูเจอมันยังไม่ตายมันแบบเหมือนจี๊ดจี๊ดอะค่ะแล้วแล้วหนูก็ตกใจคือมันก็นอนอย่างเงี้ยค่ะแอืม มันร้องยังไงอะ ตายแล้วไม่ใช่เหรอ ล้วก็เขาก็มาดึงไป แล้วหลังจากนั้นก็ อืม
เจอทุกวันแบบตายแล้วอะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาเคลียร์
Location อะนะคะเคลียร์เก็บทำความสะอาดเพื่อที่จะถ่ายวันรุ่งขึ้น เจอหนูตายอะทุกวันเลยอะ เขาบอกเจอ ถ้าเรามองในแง่มุมของวิทยาศาสตร์
มีใครไปวางยาเบื่อหนูไว้หรือเปล่า

ระหว่างที่เขามีอยู่วันหนึ่งที่เขาไปเก็บ
ของเก็บอะไรในห้องเสาตกน้ำมันอะ
ทีมอาร์ตอะตรงนั้นมันจะมีหน้าต่างอยู่
เขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย เห็นแบบลางนะคะ
ตรงที่ที่เขาไปตั้งไหว้ แล้วเขาก็ตกใจ อืม
เขาก็เดินลงมาข้างล่าง ไม่เจอแล้ว ก็ไม่เจอ
แล้วก็เจอเหตุการณ์เจอผู้หญิงใส่ชุดไทยเนี่ย
มีคนเจอประมาณแบบสามสี่คนเลยอะค่ะ ครับ
เหมือนอย่างที่อันนี้คือเรื่องที่ทีมอาร์ตเจอหนึ่ง
สองคือพี่นักแสดงที่ถ่ายด้วยกันกับหนู
ในตอนของนักศึกษาพาสยอง ครับ
เรื่องนี้หนูเล่นเป็นผีเสาตกน้ำมันที่มีหลายเวอร์ชัน
ตามเลเวลความโกรธขึ้นไปเรื่อย
แต่มีเวอร์ชั่นที่หนึ่งที่แต่งชุดไทยผมยาวใส่ สบาย อืม อื
หนูก็นั่งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านอะนะคะ
ระหว่างที่เขากำลัง set location set ฉากเซตอะไรกันอยู่ ครับ
พี่เขาก็บอกว่าอ้าวมิ้ว ทำไมมานั่งตรงนี้อะ อืม
เมื่อกี้ อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
หนู ไม่มีค่ะ

หนูหนูนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วหนูหนูนั่งตั้งนานแล้วค่ะ

จนถ่ายจบนักศึกษาพระสยอง

ผู้ช่วยผู้กำกับสอง
เขาก็เรียกหนูเข้าฉาก
หนูก็ยืนอยู่ข้างบนชั้นสองของบ้านหนูยืนอยู่แล้วนะ
เขาก็พี่มิ้วพี่มิ้วเข้าฉากครับพี่มิ้ว
หนูก็หนูอยู่ข้างบนหนูอยู่ข้างบนค่ะ
หนูอยู่อยู่แล้วแล้วเขาก็ฮะ

กี้ พี่เห็นเราเดิน
ไปข้างนอกนี่ เออ หนูไม่ได้เดิน หนูไม่ได้
ไปไหนเลยหนูยืนอยู่ตรงเนี้ย เขาว่า พี่เห็นพี่เห็นไง ครับ
พี่ก็เลยเรียกอะไรอย่างเงี้ยเรียกวอเรียก
ว่าหนูให้หนูมาเข้าฉากหนูก็

ปั่นจักรยานเขาก็ปั่นจักรยานตรงนั้นเราลาดยางถนนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มีเสียงคนเรียก ไปไหน ที่ตรงนั้นไม่มีใครเลยพี่ที่ปั่นจักรยาน อืม
เสียงเรียกลักษณะผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเรียกไปไหน
แต่เขาอะเหมือนพี่ทำผมอะ เขาก็รู้ว่าเราไม่ควรตอบนะคะ อ่าอ่า
เขาก็เงียบแล้วเขาก็ปั่นจักรยานกลับมา มาทำผมให้หนูต่อว่า
เมื่อกี้มีคนเรียกพี่ หนูก็ เขาบอกเป็นผู้หญิง ไปไหน อืม อืม
แล้วหนูก็ โห มันไม่ใช่แล้วก็คือเจอประมาณลักษณะอย่างนี้
ตลอดการถ่ายทำ ทั้งกองจะเจอเป็นลักษณะเหมือนกันหมด
เหมือนกัน ถูกต้อง ทรงเดียวกันหมดเลย ผู้หญิงชุดไทย ทรงเดียวกันหมด
แล้วก็ ใช่เขาเขานึกว่าเป็นหนู รูปร่างคล้ายมิ้วป่ะ
เพราะว่าทั้งเรื่องมีแค่หนูคนเดียวที่แต่งตัวแบบนั้นทำผมแบบนั้น
หนูก็ถามพี่แต่งหน้านะคะว่าแบบพี่เคยเจออะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาก็บอกว่าหนูก็เกือบโดนแล้วนะอืมหนูก็หนูเหรอ
เขาบอกว่าก็ซีนนั้นไงที่ใต้เตียง หนูตกใจเลยพี่
หนูก็แบบเฮ้ยมีใครอยู่ที่ใต้เตียงหนูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าไม่ใช่ก็ก่อนหน้าที่หนูจะถ่ายอะคือเป็นซีนที่หนูต้องเข้าไปอยู่ใต้เตียงอะนะคะ
แล้วก็มันก็เป็นนักแสดงที่มองลงมาแล้วก็เจอผีเจออะไรอย่างเงี้ย อืม
ก่อนหน้านั้นอะตอนแรกเขาจะให้หนูถ่ายเลย
แล้วก็นึกยังไงก็ไม่รู้เขาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ขอลองเข้าไปอยู่เดี๋ยวพี่กำลังเข้าไปลองดูก่อน

เตียงปึ้งหักลงมาเลย
เฮ้ย เตียงเนี่ยนะ

หักลงมาเลยก็คือเหมือนกับว่ายังไม่โดนเขาเขากำลังจะเข้าไป

อ่า แล้วบอกว่าเนี่ยแล้วถ้าเป็นหนูเข้าไปแล้วเขาไม่ได้แบบ
ก็จะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอเหตุการณ์เนี้ย อ่า
ผู้กำกับอยู่อยู่ก็ตกบันได แบบทำให้อีกวันหนึ่งการถ่ายทำมันก็ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยอืม ครับ
แต่เราก็มีการหลังจากนั้นก็มีการตั้งตั้งไหว้ขออะไรอย่างเงี้ยตลอด
แต่ก็จะเจอเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเท่าที่ฟังมาเนี่ยดูเหมือนว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาพล็อป ใช่
ทั้งหลัง เอ่อค่ะ
มันไปเชื่อมโยงกับความเชื่อนี้ก่อนเคยได้ยินไหมครับว่า
บ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาสารที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วไม่มีอะไรเข้าไปอยู่
เช่นบ้านที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีกลิ่นอายของมนุษย์เข้าไปอยู่
สารที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอยู่
มันจะกลายไปเป็นที่อยู่ของสิ่งเหล่านี้
หรือที่เราเรียกกันว่าสัมภเวษีผีเร่ร่อน
เขาอาจจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่า
แต่วันหนึ่งพื้นที่ว่างเปล่าตรงนั้นเนี่ย
มันถูกสร้างกลายเป็นสถานที่อยู่ขึ้นมาเป็นบ้านขึ้นมา

แน่นอนว่าการถ่ายทำมันไม่ได้ถ่ายทำกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

พอไม่มีกลิ่นอายมนุษย์เข้าไปอยู่เขาเหล่านี้ก็เข้าไปอยู่
ประจวบเหมาะกับมีเครื่องเส้นไหว้ มีของให้เขากินอะ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาก็เลยมาในรูปลักษณ์แบบนี้
มาอยู่ที่นี่จากเหตุผลนี้
เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกขออนุญาตยกตัวอย่างครับ
คือเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ผมเคยไปทำงานที่บ้านลักษณะแบบนี้
เป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่ที่โคราช
ใกล้ใกล้กับเขาใหญ่สร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายหนังผีเรื่องหนึ่ง
หนังผีเก่านะครับพูดชื่อเรื่องได้เลยเป็นชู้กับผี
ก่อนหน้านั้นถ่ายเรื่องจันดารา

หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อยบ้านหลังนี้ทิ้งเอาไว้

แล้วก็วันหนึ่งผมได้รับภารกิจว่าจะต้องไป เดินสายที่บ้านหลังนี้
เพื่อให้ไปเชื่อมโยงกับหนังเรื่องเป็นชู้กับผี
ปรากฏว่าไปคืนนั้นคือเราเห็นแล้วเรารู้แล้วบ้านสร้างขึ้นมา
ไม่มีประวัติอะไรชิวสบายกะเอาเต็นต์ไปกลาง
แล้วก็เดี๋ยวนั่งกันยันเช้าเลยหลังจากที่รายงานเสร็จ
ปรากฏว่าพอเริ่มพอเริ่มการรายงานสด
ไฟฉายที่เราใส่ถ่านมาเต็มสามกระบอก

เปิดปุ๊บมันหลีแล้วดับ
แล้วเราก็รายงานออกไปพี่ครับ
ไฟฉายที่เราเปลี่ยนถ่านใหม่มันดับอะ
และเครื่องมือที่เรามีอยู่ครับมันร้อง
ตอนที่เราเดินผ่านต้นกล้ามปู
มันมีต้นกล้ามปูที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
พอผ่านตรงนี้เครื่องมือดังมาก
แล้วเราก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เราอยู่กันไม่ได้
กำลังจะเดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่

มันมีเสียงคนเหมือนกับเอามือจับหน้าต่าง
แล้วก็ฟาดหน้าต่างน่ะปั้ง ปิดเข้ามาในบ้านอะ
วงแตกเลยนิ้ววงแตกเลย

มันเป็นบ้านเหมือนข้างนอกเหมือนสองชั้น
แต่ข้างในมันโล่งไปหมดเลย

มันไม่มีแล้วมันมีหน้าต่างอยู่บานนึง

พอเขาสร้างเรื่องสร้างบ้านพวกนี้ไว้
เหมือนกับสัมภเวษีเหล่านี้เขาเข้าไปอยู่
หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมว่ารักษณะใกล้กัน

หรือว่าสถานที่เคหสถานที่มันสร้างขึ้นมา

สัมภเวษีก็อาจจะเข้าไปอยู่แทนพวกเราก็ได้

เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่

ไปเอาไม้ที่เป็นเสาตกหนอนจริงๆอะมาทำ
เพราะว่าทำยังไงมันก็ไม่เหมือน
คือพยายามสร้างสรรค์สร้างผลงานขึ้นมาแล้ว

ใช่เพราะว่าถ้าทำมันยังไงมันก็ไม่เหมือน
เขาก็เลยมีการตั้งไหว้กัน
พอไม่เหมือนปุ๊บก็เลยไปเอาของจริงมาเลย

เพราะหนูเป็นคนเดียวที่จะต้องอยู่ตรงเสานั้น

แล้วเราต้องเป็นคนที่ยืนอยู่ใกล้เสามากที่สุด
อยู่ใกล้เสาปีนเสา

อ่าถือว่าเป็นการแสดงใช่แต่ใจมันผมว่ามันก็ต้องฝ่อบ้างแหละ
มันต้องคิดบ้างอะว่าเฮ้ยเสาจริงคิด
ทีมงานทีมอาร์ตไม่ได้อำใช่ไหม?
ไม่ได้เพราะว่าหนูถ่ายไปถ่ายไปก่อน
แล้วแล้วก็เหมือนแบบหนูก็สงสัยไงคะ
ตั้งแต่เรื่องแบบทำไมเขาเจอคนเหมือนหนูเดินไป
แล้วทั้งที่หนูก็ยังยืนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม
หนูก็เลยพี่ตกลงพี่บอกหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าหนูแสดงไงแล้วหนู ต้องอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ

เอามาแค่เท่าที่เขาบอกนะ

แต่เมื่อกี้เหมือนกับทีมงานกระซิบมานะ ค่ะ
บอกว่าบ้านที่สร้างมาทั้งหลัง
เขาไปเอาไม้มาจากบ้านเก่าสองหลังในอายุทยา
แล้วก็รวมไอ้เสานี้ด้วยเอามาทำเป็นบ้านหลังเนี้ย
เสริมสร้างความแบบความเข้มขลังให้กับตัวของมิ้ว
จะได้อินกับบทหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า
นี่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ไปถ่ายอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่

เอานะผมว่ามันเป็นงาน
เราคิดดีสักอย่างทำดีสักอย่าง
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าตรงนั้นมันมีจริง

เรามาทำงานนะจะได้รู้ว่า

ได้รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษอะไรก็ว่ากันไป

โอเคมิ้วขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุนะ
ขอบคุณค่ะพี่ แจ๊ค ขอบคุณค่ะขอบคุณ ครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเรารอเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลพร้อมกัน

ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

ขอบคุณน้องมิ้วนะครับขอบคุณครับ

คุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ทางโซเชียลไปพร้อมกัน
แต่ก่อนที่ไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งเรื่องของเขาที่โทรมาเล่าณตอนนั้น
มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ครบรถจริง
จากชื่อเรื่องจนกลายเป็นที่มาของชื่อของเขาเลยครับ
วันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณชอโลกกลมฮะ

ปกติเราคุยกันผ่านสายโทรศัพท์ผ่านเสียง
วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากัน
ตอนนั้นที่โทรมาเล่าเรื่องโลกกลม
เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมมาแล้วว่าโอ้โหมันครบรถจริง

แต่วันนี้คุณชอจะมาเล่าเรื่องเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับ

วันนี้คุณชอมาพร้อมกับเรื่องของเทพพิทักษ์ผู้นำทาง

เรื่องราวเป็นยังไงต้องให้คุณชอเล่าให้พวกเราฟังแล้วฮะ
เรื่องนี้ต้องย้อนเวลากลับไปสักประมาณปี ห้าเจ็ด นะครับ
ตอนนั้นผมยังทำงานเป็นผู้จัดการโรงงานอยู่แห่งหนึ่ง

ซึ่งโรงงานนี้เป็นโรงงาน ส่งอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์
ให้กับโรงงานอีกโรงงานหนึ่งซึ่งเป็นโรงงานต่างชาติเหมือนกัน

เป็นโรงงานประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งแล้วกัน

ทีนี้เนี่ยในโรงงานเนี่ยเขาจะมีเป็น โรงงานสาขาย่อย
ในภูมิภาคเอเชียก็จะมี สอง ประเทศก็จะมีที่อินเดียแล้วก็ที่ไทย

โดยปกติผมส่ง supply กับงานที่โรงงานเนี่ย
ซึ่งเราได้คุยกันแล้วค่อนข้างคุยกันถูกคอ

อายุพอกันทัศนคติความคิดอะไรต่างมันเหมือนกัน
ทางนโยบายของทางบริษัทแม่ครับ

ต้องผู้จัดการโรงงานเนี่ย
เธอต้องไปตรวจออดิตงานที่สาขาอื่นๆด้วย

ก็จะมีไปตรวจที่พม่าแล้วก็มาเลเซีย
ทีนี้เนี่ยทางมิชาเองก็บอกว่า

ก็พอไปพม่าค้างอะไรเสร็จปุ๊บ
เช้าวันพฤหัสเขาก็ไปที่มาเลเซีย

เช้าวันจันทร์เขาจะต้องมาที่เมืองไทย

ปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์
ประมาณสักสี่เกือบห้าโมงเย็นแล้ว

ก็พอดูปุ๊บก็เลยเห็นว่า

ตอนนี้ฉันอยู่ที่สนามบินที่เมืองไทยแล้วนะ

แล้วก็มันมีเรื่องคอนดิชั่นเรื่องงานด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
ก็บอกทางมิชาว่าให้เขาติดต่อแท็กซี่
แล้วเดี๋ยวผมมาคุยกับเขาเองแท็กซี่เอง
ก็บอกคุยกับแฟนว่าเออเนี่ยเพื่อนชาวต่างชาติมานะ
วันนี้ให้ทางเพื่อนชาวต่างชาติเขามาที่บ้านก่อนได้ไหม

แฟนก็บอกเอางี้ก็เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยววันนั้นเขาจะไปนอนค้างที่คอนโดเอง

ผมก็บอกกับทางแท็กซี่ไปประมาณนี้
แท็กซี่ก็เข้าใจแล้วก็ขับรถมา
แท็กซี่ก็มาถึงบ้านแล้วประมาณสักทุ่มเสร็จได้

แล้วก็มิชาก็โทรคุยกันว่าอะไรยังไง
อันนี้มิชาเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วขอบคุณผมว่าโอเค

ประมาณสามทุ่มกว่าได้

แล้วก็เตรียมจะเปิดประตูรั้วบ้าน

ลักษณะของเขาคือเป็นเด็กค่อนข้างผอม

ส่วนน้องหมาเนี่ยให้นึกหมาพันธุ์ลาบราดอร์

เขาก็ไม่เขาก็ไม่ตอบอะไรผมทีนี้เขาก็ยิ้มให้

อันนี้ผมถึงเขารู้แล้วว่าโอเคเขาไม่ใช่คนไทยแน่

พอภาษาที่เขาออกมาไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย
แต่แต่ผมไม่คุ้นเป็นภาษาที่ผมไม่คุ้น

แล้วก็คุยกันไปนิดหน่อย

เดี๋ยวนายนอนที่บ้านฉันอีกคืนนึง

เพราะไงนายก็ต้องมาออดิตฉันวันจันทร์อยู่แล้ว

พอตกกลางคืนผมก็คิดว่าเออแฟนไม่อยู่เนอะ
ก็ชวนมิชาเฮ้ยมิชาเราไปปาร์ตี้กันดีกว่า อืม

ประมาณสักตีหนึ่งรู้เลยว่าเมามาก
บอกมิชาฉันขับรถไม่ไหวแล้ว

เดินหน้าสามก้าวหลังสองก้าวเลย

มิชาก็บอกว่าเฮ้ยชอนายจะว่าอะไรไหม

ก็จะมีเตียงเตียงที่หนึ่งเตียงแรก

ผมไปถึงปุ๊บกดแอร์ชำเลยครับ

แต่หน้าเขาก็ดูทรงไม่อินเดียเท่าไหร่
อารมณ์ประมาณแขกขาวอะไรประมาณนี้ครับ

มิชาเขาก็อธิบายว่า

ผมแบบขดตัวเป็นกุ้งคว่ำอยู่

มิชาเป็นอะไรเพื่อนเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ทักมาเฮ้ยชอนั่นใช่นายจริงใช่ไหม

ออกไปจากตรงนี้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผมก็โอเคโอเคได้
เขาก็เราก็พากันออกไประหว่างทางเดิน
เพราะตอนแรกเออผมบอกเขาว่าเดี๋ยวเราล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก่อนไหม
บอกไม่เอาแล้วเขาไม่ไหวเขารู้สึกไม่โอเคตรงนี้

ระหว่างเดินเดินออกไปผมก็ถามมิชาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าระหว่างที่เขาหลับอยู่ตอนนั้นน่ะ

เขาปวดขาแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเสียงหมาครับ
กำลังกล่นคำลามอยู่ข้างเขาเขาก็ลืมตาขึ้นมา

แล้วก็ชี้หน้าหาเขาชี้หน้าใส่เขาตอนนั้นเธอมีดวงตาแล้ว
แล้วก็มองมาที่เขาบอกลักษณะเหมือนเหมือนโกรธจัด
แล้วก็ทำฟันนะครับกัดกัดกัดกัดกัดกัดกัดนะครับแล้วมิชาก็อยู่

ไม่รู้โผล่มาจากไหนกระโดดขย่ำผู้หญิงคนนี้

แล้วก็เหมือนกับมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นตรงนั้น
ผมก็บอกเฮ้ยมิชานายอาจจะดื่มหนักมากไป

เขาบอกว่าเขารู้สึกไม่โอเคเลย

ผมบอกไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวลงไปก่อน
ก็เดินลงไปที่เคาน์เตอร์ผมบอกมิชาเฮ้ยเดี๋ยวนายไป restaurant ก่อน
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับที่ตรงตรงเคาน์เตอร์ให้ อืม
ไปถึงเคาน์เตอร์ผมก็ตบเคาน์เตอร์เบา

บอกน้องเมื่อคืนนี้เพื่อนพี่เจอผีนางลำ

ที่นี่เปิดมาสิบกว่าปีไม่เคยมีประวัติเรื่อง

แล้วก็มีอีกคนนึงมาสมทบพนักอีกคนมาสมทบ
บอกมีอะไรเกิดขึ้นผมก็เล่าให้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้น

ตอนนั้นผมก็รู้สึกหน้าจุนเจือหน้าเสียแล้ว
ก็บอกก็ขอโทษไปเออแต่เพื่อนพี่เจอจริงนะ
แต่ว่าโอเคถ้าน้องยืนยันเสียงหนักแน่นขนาดนี้ว่าไม่มี

ครับ ก็เดินกลับไปหามิชาบอกเอ้ยมิชาเดี๋ยว

แต่มิชาเขาบอกแต่เขาก็ไม่สบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
บอกเออไม่เป็นไรก็ไม่รู้จะหาคำอธิบายให้เขายังไง

พอเดินออกมาจากหน้าโรงแรม

มีสารเพียงตาครับแต่ใหญ่มากเลยนะครับ

ก็ถามมิชาเฮ้ยเมื่อคืนที่ยูเห็นประมาณนี้ป่ะ
เขาบอกเนี่ยใช่เลยอย่างนี้เลย
แล้วผมก็เลยบอกแล้วทำไมนายเห็นคนเดียวทำไมฉันไม่เห็น

ผมก็อะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวว่ากัน

เหมือนเป็นสารปู่ย่าตายายอะไรอย่างนั้นป่ะ

เขาก็บอกว่าใช่เป็นลักษณะอย่างนี้

ผมก็อ่าโอเคก็ทดเรื่องนี้ไว้ในใจก่อน อืม
นี้ก็วันรุ่งขึ้นอ่าวันนั้นเราก็ไปทำงานกันตามปกต
แล้วก็มิชาตอนตกเย็นเขาก็ไปนอนโรงแรมตามเขาไป

มิชาเมื่อคืนเป็นไงบ้างโอเคไหมนอนสบาย

เย็นวันนั้นเย็นวันนั้นเขา audit โรงงานโรงงานผมเสร็จแล้ว
ก็ผมก็ออกไอเดียเฮ้ยไปปาร์ตี้กันดีกว่า

วิชามา audit ผมก็เรียบร้อยทุกอย่าง happy แล้ว

พอไปเสร็จปุ๊บอะเราก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยกัน

เมื่อคืนนะวันก่อนพามิชาไปนอน
แล้วก็เจอผีนั่งล่ำทุกคนก็มาลุมมาตุ้มมาฟังกัน

พอเล่าเรื่องนี้เสร็จเล่าเป็นไทยไทยประโยคอังกฤษประโยคสลับกัน

เออทุกคนก็ถามว่าโอเคผีนางลำพอเข้าใจ อื

ทำให้เขาต้องลดต้องเลิกต้องยุติงานจากที่มาเลเซีย

ทุกคนก็บอกเฮ้ยมิชาเล่าเลยเกิดอะไรขึ้นที่มาเล

มิชาเล่าว่าในวันพฤหัสนะครับ

เขามีทั้งคาซิโนมีทั้งสวนสนุกมี

ทีนี้เนี่ยประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน

เขาก็สะดุ้งตัวตื่นเพราะมันมีเสียงหมาเห่า
เสียงหมาเห่าไม่รู้จากไหนแต่มันดังลั่นห้องเลย
เขาก็ลืมตาตื่นมาบอกว่าพม่านะครับ

แล้วจังหวะที่พม่านมันตีเปิดออกแสงมันลอดผ่านเข้ามา

เขาก็รีบกดโทรศัพท์หัวเตียงแล้วก็รีบโทรไปที่ตรงตรงฟอนต์
และอธิบายเฮ้ยตอนนี้ฉันเจอคนมาอยู่ในห้องฉันเนี่ยอยู่ตรงระเบียง
รีบขึ้นมาด่วนเลยแล้วมิชาก็รีบวางไป
เนื่องจากโรงแรมมันห้าดาวนะเขาก็รีบเปิดประตูหน้าห้อง

ครับ ก็เขารออยู่เขาก็มองอยู่อย่างนั้น

ฉันเห็นคนคนนึงยืนตรงระเบียง

ตอนนั้นน่ะไม่มีคนอยู่แล้ว ครับ

คนจะเข้ามาก็ต้องแบบผ่านทางประตูเข้ามาจะอะไรอย่างนี้มา

มิชาก็ไปถึงก็เปิดไฟกันสว่างละสว่างโล่

มิชาก็เห็นว่าเฮ้ยเออมันไม่มีคน

ดังนั้นการจะเข้ามาในห้องนี้ได้มายืนอยู่ตรงระเบียงได้

ครับ อันนี้มิชาก็เขาเขาบอกยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่า

เจ้าที่บอกก็คุณก็เห็นอยู่แล้วมันไม่มี

มิชาก็โอเคไม่เป็นไร

มาอีกคืนนึงเขาก็ไปทำงานตามปกติ
แล้วตอนกลางคืนตอนช่วงเย็นเลิกหลังเลิกงาน
เขาเล่าเรื่องนี้ให้กับทีมเจ้าหน้าที่ทางมาเลเซียฟัง
เจ้าหน้าที่มาเลก็บอกมิชาเป็นไปได้ไหม
ว่ามันอาจจะเป็นเงาจากตึกอื่น

แล้วนายสลักไอ้ประตูประตูระเบียงไม่แน่นเองอ่ามิชาบอกเออก็เป็นไปได้อะโอเคงั้นก็ไม่เป็นไร คืนนั้นเขาก็นอน
ตามปกติ สักพักหนึ่งเขาสะดุ้งตื่นอีกแล้วเพราะเขาได้ยินเสียงหมาเห่า ไม่รู้มาจากไหนแต่คราวนี้หมาลั่นห้องเขาก็พอลืมตาตื่น อืม

ประตูผ้าม่านระเบียงมันเปิดแหวกสุด
ประตูเปิดแหวกสุดและที่น่าตกใจกว่านั้นคือ
ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนปลายเท้าเขา

ตอนนั้นเขาตกใจถอยหลังกรูดติดหัวเตียงเลย
ผู้ชายคนนั้นคือใบหน้าหายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับดวงตาข้างหนึ่งมันหลุดออกมา
แล้วฟันทำท่าฟันกัดเหมือนกันเนี่ยกัด

แขนแขนและไหล่ของเขาหักบิดงอ
มิชาบอกตอนนั้นเขากลัวจนเขาไม่รู้จะทำยังไง
ไอ้เจ้าหมาแล้วไม่รู้โผล่มาจากไหนเหมือนกัน กระโดน เออ
กระโดดกระโจนเข้าผู้ชายคนนี้

เขาไม่รู้เขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้

เขาก็ลืมตาแล้วก็เอาผ้าห่มออก
ปรากฏว่าเจ้าหมาตัวนั้นยืนอยู่ตรงระเบียง

แต่ไอ้เจ้าหมาตัวนั้นไม่ไม่ดันไว้
ขู่กันไว้ ใช่กันไว้ไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเข้ามา มิชาตอนนั้นเขากลัวมาก
เขากลัวจนไม่รู้ทำก็ห่มผ้าแล้วก็หลับไป
ทีนี้พอทุกคนได้ยินเสร็จปุ๊บ

เขารู้สึกเขากลัวมากแล้วไม่รู้จะหาคำอธิบายยังไง
เขาก็มองว่างานที่มาเลเซียก็เคลียร์แล้ว
เขาเร่งงานจบวันนั้นแล้วก็รีบบินมาไทยเลย

ทุกคนพอได้ยินงั้นก็เลยเริ่มต่างวิเคราะห์

จากที่ฟังเธอมาเนี่ยเธออยู่โรงแรม

โรงแรมผีดุที่สุดในอ่าโอเคโอเค ใช่ครับ
ใช่ครับพอจะรู้เนอะทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
เออแต่พอเล่าเนี่ยไอ้สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสงสัยคือ
เขาก็ถามมิชามิชาเธอไปทำอะไรมาเนี่ย
แล้วก่อนหน้านี้ตอนอยู่อินเดียเขาไม่เคยเจอเลย

บอกว่างั้นเธอไปทำอะไรมาก่อนมามาเล
บอกไม่มีนะฉันก็ไปอยู่ก็มาจากพม่า

พอวันแรกไปทำงานแล้วก็คืนนั้นเขาก็ไปตลาด
แล้วเขาก็ไปซื้อของแล้วก็มานอนพักแล้วแค่นั้นเอง

เขาก็ล้วงบางสิ่งมาในกระเป๋าแล้วก็หยิบสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา
ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันดูเหมือนที่คาดผมเหมือนปอกคอ
แล้วก็มีแท็กสีแท็กทองเหลืองครับแปะอยู่

เหมือนหวายถักแล้วทุกคนก็บอกไอ้นี่หรือเปล่า
มิชาบอกไม่น่าจะใช่หรอก
เขารู้สึกเขาชอบเขาสวยมันสวยดีเขาอยากเก็บไว้
ทุกคนก็แล้วแต่นายแล้วกันก็
เราเราคนไทยเราก็เชื่อลักษณะแบบนี้เราก็มีมุมมองแบบนี้
แต่ถ้านายคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับกระสุนแล้วแต่นาย ก็เก็บไป
นี้เวลาก็ผ่านไปก็ยี่สิบกว่าวันตามแผนงาน

เป็นวันเสาร์แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันอาทิตย
ช่วงบ่ายมิชาจอง flight กลับอินเดียตามแผนงานไปแบบนี้
วันเสาร์ก็บอกอะเลี้ยงส่งมิชชาปาร์ตี้กันเฉพาะคนสนิท
แล้วก็มา ปาร์ตี้กันเสร็จก็ไปถึงงานก็คุยกันเฮฮา

เขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยผมมาวันก่อนพามิชาเขาไปไหว้พระ ครับ
แล้วปรากฏว่ามีพระหลวงพ่อทักมา
บอกว่าเพื่อนโยมคนนี้ก็มีฉากมีเทพผู้พิทักษ์นะ
เขาติดตามแล้วเขาคอยปกป้องอยู่ อืม
แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าแต่มันมันเป็นเรื่องที่
หลวงพ่อใช้คำว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมมันเป็นสายใยแห่งกรรม
แล้วหลวงพ่อก็เฮ้อกรรมหนอกรรม
แล้วเราก็แปลประโยคนี้ให้กับมิชชาฟัง

แล้วทุกคนก็แบบอะ ละเรื่องนี้เอาไว้
ก็คิดว่าเดี๋ยวมิชาเขาก็กลับประเทศเขา
มันก็คงไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างก็คงเคลียร์ไป
มิชาวันรุ่งขึ้นก็กลับประเทศตามแผนงานของเขา
ก็ตามไปจากนั้นมาเราก็ทำงานกันตามปกติ
ก็ได้มีโอกาสเออคุยไลน์คุยสกายกัน
เวลาผ่านไปประมาณสิบเดือนได้

ตอนนั้นปีปลายปีที่ผมเจอมิชาเนี่ยก็คือเดือนหกปีห้าเจ็ด
แล้วก็ประมาณต้นปีช่วงประมาณสักมีนาเมษาครับ

ฉันฉันกำลังจะแต่งงานนะเพื่อน

ฉันไม่สามารถไปไปดูแลนายได้นะ

สวยจนไม่รู้จะหาคำบรรยายยังไง ครับ
ผมก็ได้แค่ว่าโอเคดีใจด้วยเพื่อน
เวลาก็ผ่านไปอีกประมาณ

มิชาก็บอกว่าเฮ้ยชอ
ฉันต้องออกจากลาออกจากที่นี่นะ

ถ้าสมมุตินายมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องอะไร

ผมก็อธิบายว่าเรื่องความสุขไม่ต้องซีเรียส

เขาโทรมาหาด้วยด้วยเสียงที่

แล้วเขาบอกชอเรามีเรื่องบางอย่าง

เป็นเวลาสองเดือนที่มิชาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
เขาเล่ารายละเอียดทั้งหมดผมก็เก็บข้อมูลทั้งหมดเล่าละเอียด
ผมก็แบบผมไม่รู้ว่าจากที่ผมจะเล่าไปจากเนี้ย

แต่ผมไม่รู้ผมจะจะบอกน้ำตาตื้นหรือเปล่านะ อ่า
เพราะมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับ
และนี่คือเรื่องที่คุณนิชาเขาเล่าให้กับคุณชอฟัง

หลังจากที่มิชาครับบินไปที่อินเดีย
เขาจะต้องไปออดิตที่อีกโรงงานหนึ่งก่อนที่ประเทศอินเดีย ครับ
ซึ่งโรงงานนี้อยู่ไกลจากบ้านเขา

เขาบอกว่าขับรถประมาณสักหกเจ็ดชั่วโมงประมาณนี้ครับ

ทีนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเรื่องเรื่องวัฒนธรรมของอินเดียอย่างหนึ่ง ครับ
ปัจจุบันนะครับระบบวรรณะอินเดียยังมีอยู่ อืม
เนี่ยมันเลยทำให้สังคมอินเดียค่อนข้าง ไม่ให้สิทธิสตรีเท่าไหร่นัก ดังนั้นสิทธิสตรีในการในการดำรงชีวิตจะค่อนข้างจะจะลำบากนิดหนึ่ง อืม ครับ
ในโรงงานที่มิชาไปเนี่ยครับเป็นโรงงานต่างชาติ
ระดับ manager ทั้งหมดโดยเฉพาะผู้จัดการใหญ่เนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติอยู่แล้ว ครับ

แล้วก็ในระดับพวกหัวหน้างานก็จะมีผู้หญิงทำงานบ้าง
มีไม่กี่คน ซึ่งผู้หญิงเนี่ยคือดูดูก็รู้ครับว่ามาจากวรรณะที่ค่อนข้างค่อนข้างสูงหน่อย ครับ
ส่วนพนักงานที่อยู่ในไลน์ที่เป็น clerk ที่เป็นพนักงานปฏิบัติงานทั้งหมด
เป็นผู้ชายล้วนประมาณห้าร้อยท่าน
ปกติเวลามิชาไปตรวจ audit งานเนี่ยเขาก็จะเดินในไลน์เดินอะไรเงี้ยคร่าวๆ

เขาเดินไปในจุดที่เรียกว่าร้อนที่สุดหนักที่สุดเหนื่อยที่สุดในโรงงาน ครับ
พอเขาไปถึงจุดนั้นปรากฏว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง อืม
ผู้หญิงคนนี้พอมิชาเขาเจอปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้เขาให้ถ้อยคำผมว่า
เขา ทิ้งทุกอย่างของโลกนี้ให้กับเธอ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ที่สะกดและหยุดทุกอย่างของมิชาไว้
เขาเดินเข้าไปหาเธอแล้วก็ไปพูดคุยไปถามถึงเรื่องงาน
ปรากฏว่าสิ่งที่น่าแปลกใจอันดับแรกคือผู้หญิงที่อยู่ในเลเวลเนี้ยไม่
ไม่น่าจะอยู่ในในพื้นที่งานนี้ซึ่งมันควรจะเป็นผู้ชายตัวใหญ่
เพราะมันทั้งร้อนทั้งหนักทั้งเหนื่อย แต่เธอก็อยู่ตรงนี้ทำงานอยู่ตรงนี้
มิชาก็ได้คุยกับเธอปรากฏว่าบางอย่างทำให้สะกิดมิชา
พูดภาษาอังกฤษเธอตอบพี่ชายเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว
มิชาก็เลยลองลองภูมิเธอด้วยการถามคำถามที่ยากขึ้นยากขึ้น
ปรากฏว่าเธอตอบทุกอย่างได้หมดแล้วเคลียร์ มิชาเลยลอมภูมิหนักขึ้น ครับ
แม้กระทั่งคำถามที่แม้แต่ manager ยังตอบแทบไม่ได้
กลับตอบได้และหาวิธีการแก้ไขแบบเด็ดขาด

เขาเลยขอบคุณผู้หญิงคนนั้นยกมือไหว้สวัสดีและลาจากกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะต้องกลับมาเจอเธอใหม่
และต้องหาคำถามที่แบบเด็ดมากเขาอยากคุยกับเธอมาก
วันรุ่งขึ้น เขาก็มาได้ออดีตโรงงานอีกรอบหนึ่ง
พอมาออดิตก็ตั้งใจแล้วว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับเธอ
พอเขาเข้าไปที่ในลายผลิตไปเจอเธอ
สิ่งที่ทำให้มิชาตกใจมากคือเธอ

ปากแตกตาเขียวปุครับ
มิชาก็ตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น

ฉันเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้ว

แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบอะไรได้แต่ก้มหน้า

เหลือนิ้วแค่สองนิ้วคือนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง

ทำไมนะทำไมผู้หญิงที่สวยเช่นนี้
ถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมาเจอสภาพกรรมแบบนี้
มิชาก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้

เขาบอกว่าเนื่องจากผู้จัดการใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่
แต่เธอเก่งมากนะทำไมเธออยู่ตรงนั้น

คุณเจอสาวิตรีแล้วใช่ไหมผู้จัดการบอกว่าผมช่วยสาวิตรีได้แค่นี้
ได้เท่าที่รับเธอเข้ามาทำงาน มิชาบอกแต่เธอเก่งมากเลยนะ เธอเก่งขนาดเป็น manager สบายเลย
ผู้จัดการบอกว่าใช่แต่ถ้าคุณจะดีมากที่คุณไม่ยุ่งถ้าคุณจะช่วยเธอได้คือคุณไม่ต้องยุ่งกับเธอ
ตอนนั้นมิชารู้สึกแบบ รู้สึกไม่โอเคกับเรื่องนี้ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาเข้าใจระบบวัฒนธรรมของที่นี่
ต้องบอกอย่างหนึ่งมิชาเองเขาเป็นเขาเป็นคริสเตียนเขาไม่ได้ถือพุทธหรือฮินดูตามตามของอินเดียเขาเป็นคริสเตียน ครับ
มิชากลับบ้านหลังจากนั้นก็กลับบ้าน เขาบอกว่าเขาบอกกันในใจว่าเขาจะไม่ยอมลดละเลิกเรื่องสาวิตรีเป็นอันขาด
เขาตัดสินใจจ้างนักสืบไปสืบว่าเธออยู่ที่ไหนเธอเป็นอะไรเธอยังไงเธอพักยังไงเธออยู่แบบไหน
มิชาใช้เวลาสองสัปดาห์เรียนได้รู้ข้อมูลทั้งหมดของเธอ
พอรู้ข้อมูลทั้งหมดเสร็จเขาตัดสินใจเขาใช้เวลาอีกประมาณ สามสี่ วัน
ตัดสินใจไว้ว่าเอาวะเขาจะเปลี่ยนแปลงเธอและเขา เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทั้งคู่ อืม
เขาตัดสินใจไปดักรอสาวิตรี เขาใช้เวลารอสาวิตรีประมาณสองวัน
เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาดุยเข้าไปแล้วเกิดมีอะไรขึ้นมา
สาวิตรีก็อาจจะโดนทำร้ายร่างกายได้ อืม
เขาก็เลยรอจังหวะที่สาวิตรีอยู่คนเดียวที่ที่ไม่มีคนอื่นอยู่รอบข้าง ครับ
พอสบโอกาสเหมาะเขาก็ไปดึงตัวสาวิตรีบอกเฮ้ย
มีสาวิตรีนี่ผมเองนี่ผมมิชาผมขอเวลาคุณหน่อย
สาวิตรีเองก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างฉลาด

เขาก็บอกว่าเออนายฉันไม่อยากฉันไม่อยากมีปัญหา
แต่แต่มิเช้าบอกได้โปรดขอเวลาผมแค่ห้านาทีให้ผมได้พูด
เข้าไปคุยกับผมในรถ อะสาวิตรีก็เข้าไป
มิชาก็บอกว่า ตั้งแต่ผมเห็นคุณครั้งแรกเนี่ย
ผมคิดว่าคุณคือภรรยาของผม
เพราะก่อนหน้านี้มิชชาเขาเป็นโสดนะครับเขาบอกเขาเป็นโสด
คุณคือภรรยาของผมเป็นคนที่ผมเฝ้ารอมานาน

แต่เหมือนกับทั้งชีวิตผมเนี่ยผมมาเพื่อรอคุณ

สาวิตรีเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเขามีสามีแล้ว
มิชาบอกว่าไม่มีสามีที่ไหนที่ทำร้ายภรรยาแบบนี้

มิชาพูดว่าสาวิตรีครับได้โปรดให้ผมได้ปกป้องคุณทั้งชีวิตที่เหลืออยู่นี้ อื

มิชาบอกว่าถ้าคุณไม่มีสิ่งใดที่ต้องกลับไปเอาที่นั่น
เปลี่ยนชีวิตเถอะผมจะเปลี่ยนชีวิตคุณเอง
แล้วคุณจะช่วยเปลี่ยนชีวิตผมด้วย ครับ
สาวิตรีไม่พูดอะไรเธอได้แต่ก้มหน้าแล้วร้องไห้
มิชาบอกว่านี่คือคำตอบใช่ไหม
เขาตัดสินใจสตาร์ทรถแล้วขับรถไป
ประมาณเจ็ดชั่วโมงตรงนั้นทั้งสองคนไม่พูดอะไรเลย
พอมิชาไปถึงบ้าน มิชาพูดกับสาวิตรีว่า
สาวิตรีคุณไม่ต้องกังวลนะ

แต่ตราบใดที่คุณไม่พร้อมและไม่ตกลง
ผมจะไม่แตะต้องคุณเลยแม้แต่ปลายนิ้ว

เวลาประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับ
เขาสองคนไม่เคยแตะต้องกันเลย

ทำความสะอาดดูแลบ้านและไม่เคยเข้าไปในห้องมิชาเลย
แต่ครั้งเดียวเขาสองคนรักษาสัญญากันอย่างดีมาก
บอกว่าระหว่างเนี่ยมิชาเวลามีปัญหาเรื่องงานเขาสอนอะไรนิดๆหน่อยๆสาวิตรีเธอก็ทำได้ไปไปมาๆสาวิตรีเธอทำงานเก่งกว่ามิชาอีก
เรียกว่ามิชาบอกเขาบอกเขาภาคภูมิใจกับเธอมาก

เขารู้สึกเหมือนสวรรค์ประธานมาให้

จนกระทั่งวันหนึ่งเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันมันควรจะพูดวันนี้

สาวิตรีคุณจะแต่งงานกับผมไหม
และนั่นก็คือวันที่มิชาเขาส่งข้อมูลส่งรายละเอียดกับเพื่อน

แล้วผมก็เป็นเพื่อนหนึ่งในนั้นที่ได้รับรู้ อืม
เวลาผ่านไปอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งอะครับ
หลังจากนั้นสาวิตรีเขาก็มองว่าอะ

แต่มิชายังไม่มีโอกาสพาพาตัวสาวิตรีไปพบกับทางครอบครัว
แต่ได้มีโอกาสคุยกันทางโทรศัพท์ทางสกายทางคออะไรอย่างนี้

แต่สาวิตรีเขาบอกว่าเขาตัวคนเดียวเขาไม่มีครอบครัว
สาวิตรีก็เริ่มเข้าไปทำความสะอาดในห้องของมิชา
วันหนึ่งมิชากำลังทำงานอยู่ อืม
อยู่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขาก็รับอ๋อสาวิตรีพอรับเสร็จปุ๊บ
สาวิตรีเธอร้องห่มร้องไห้พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
เขาได้แต่พูดถามว่ามิชาเธอเอาสิ่งนี้มาจากไหน
เธอเป็นใครกันแน่ตอนนั้นมิชาฟังไม่รู้เรื่อง
เขาก็บอกเฮ้ยสาวิตรีใจเย็นค่อยพูด
แต่สาวิตรีพูดไปน้ำน้ำหูน้ำตาแตกไปพูดไม่รู้เรื่อง
มิชาตัดสินใจลางานแล้วขับไปถึงบ้านใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีถึงบ้าน
พอไปถึงบ้านปุ๊บเขาเห็นสาวิตรีนั่งอยู่ใน ห้องรับแขกโซฟา
แล้วก็มีไอ้เจ้าที่คาดผมอันนี้ไอ้เจ้าปอกคอเนี่ยวางอยู่
สาวิตรีถามมิชาว่าคุณได้สิ่งนี้มาจากที่ไหน
มิชาก็บอกอ๋อไอ้เนี่ยเหรอเขาซื้อมาจากพม่า
แล้วเขาก็เห็นว่ามันสวยดีก็เลยเก็บเอาไว้
สาวิตรีบอกว่าใช่เหรอคุณไม่ได้เอามาจากที่ไหนใช่ไหม
ไม่ใช่จริงผมพูดจริงสาวิตรีก็ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็แบบเหมือนทิ้งตัวสุดตัวไปเลย
มิชายก็แปลกใจสาวิตรีใจเย็นๆเขาจับมือสาวิตรีและโอบกอดเธอไว้
ใจเย็นแล้วเล่าให้ผมฟังว่ามันมีอะไร
สาวิตรีบอกว่ามิชชาถ้าฉันเล่าสิ่งนี้ไปจากนี้
ถ้าเธอจะหมดรักฉัน ถ้าเธอจะทิ้งฉัน ถ้าเธอจะไม่ต้องการฉัน
ฉันจะไม่ว่าอะไรเธอเลยแต่ฉันอยากให้เธอฟัง
สาวิตรีบอกว่าก่อนที่เธอจะมาอยู่ประเทศอินเดียเนี่ย
เธอเคยเป็นชาวเบงกาลี ที่รัฐยะไข่ ประเทศพม่า อืม

หรือง่ายๆก็คือเธอเป็นชาวโรฮิงญานั่นเอง

ชนเผ่าต่างๆยังไม่รวมตัวกันเนาะ อืม
ด้วยความที่เขามีชนเผ่าต่างก็จะมีกองกำลังรักษา

แล้วไม่ว่าจะชนเผ่าไหนก็ตามแต่

ก็จะเป็นลักษณะผิวเหลืองของกิซอย

ตอนนั้นสาวิตรีบอกว่าในหมู่บ้านของเธอ
มีมิชชันนาลีต่างชาติ
เข้ามาสอนภาษาเข้ามาสอนหนังสือ
ด้วยความที่ตัวสาวิตรีเองเป็นเด็กฉลาด

แต่เธอพอพูดได้อ่านเขียนได้อ่านหนังสือออกได้
เรียนรู้วิทยาการบางอย่างเล็กๆน้อยๆ
เธอบอกว่าเธอมีเพื่อนที่ในหมู่บ้าน

ที่เป็นเพื่อนเล่นกับเธอสองคน

กันตีคนพี่และกันตาคนน้อง

เธอตั้งชื่อว่าจูฮิติ

เธอบอกว่าในแต่ละวัน
ก็เด็กนะครับสิบกว่าขวบ
ก็เล่นกันก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

ก็เรียนรู้พยายามชวนเพื่อนเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้

เสียงปืนมาจากสารพัดทิศทางเลย
ก็ตกใจกันเด็กก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลือง

คนสี่ชีวิตนี้ก็วิ่งเถลิดเปิดเปลืองเข้าไปในป่า
เขาใช้เวลาอยู่ในป่าไม่รู้กี่วัน
สาวิตรีบอกว่าเธอพยายามนับวันและคืน

โชคดีที่ว่าไอ้เจ้าจูฮิติเนี่ยเป็นหมาค่อนข้างฉลาด

ทั้งสี่ชีวิตก็ใช้สิ่งนี้ครับประทังชีวิต

สิ่งที่เขาต้องหาคือแหล่งน้ำสะอาด
ป่าดิบป่ารกชิดป่ารกชัดที่อยู่ในในใจกลางของประเทศพม่า

มันน่าจะน่ากลัวขนาดไหนตอนกลางคืน

เขาบอกว่าตอนกลางคืนเขาได้เขาได้ขนของเจ้าจูฮิตินี่แหละ

มันเหมือนเด็กเล่นสนุกแต่อยู่ในความทุกข์

เวลาผ่านไปจากตรงนั้นประมาณสักสิบวันถึงจะได้
ปรากฏว่าเขาเหมือนได้ยินเสียงทานน้ำไหล
เขาก็ไปเจอเจ้าจูยิตินี่แหละ
ดมจนได้มากลิ่นธารน้ำไหลตรงนี้

มันไม่ใช่มันไม่ใช่คลองหรือหรือทาน้ำใหญ่
แต่เป็นเหมือนกับเป็นห้วยลำเล็ก

แต่ว่าร่างกายคนเรามันไม่เท่ากัน
กันตาคนน้องปรากฏว่าพอดื่มน้ำไปท้องร่วง
ท้องเสียทั้งถ่ายทั้งป่วย

เขานอนไปได้สักประมาณสองวันสามวันได้โดยประมาณ
อยู่วันหนึ่งเจ้าจูฮิติก็คำรามขึ้นมา

แล้วสักพักหนึ่งก็มีชายสองคนถือปืนออกมาจากพุ่มไม้
ทีนี้เด็กทุกคนก็ตกใจแล้วก็ลุกขึ้นมา
เขาก็ตั้งใจว่าถ้าสองคนเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายเนี่ย

ชายสองคนนี้ถือปืนเข้ามาใกล้แล้วทำท่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนจะบอกให้ทั้งหมดลุกขึ้นแล้วตามเขาไป
แต่ด้วยภาษาที่คนละภาษาฟังกันไม่รู้เรื่อง อืม
กันตีคนพี่ตัดสินใจกำหินไว้ในมือ
แล้วก็ส่วนสาวิตรีเตรียมจับเจ้าจุยติ

เพราะว่าท้องเสียอยู่ ร่างกายไม่ดี อ๋อ
เขาก็เตรียมตัวแล้วว่าถ้าเข้ามาใกล้ขอจังหวะเหมาะ

หยิบหินปาดเข้าไปที่ใบหน้าของผู้ชายคนนั้น

เจ้าจูฮิติกระโดดกระโจนเข้าขย่ำคอ

เหมือนมือไปเกี่ยวกับปืน
ทำให้ปืนมันลั่นสาดกระจาย
มือปืนเนี่ยไปโดนเข้าที่ปลายคางของกันตีคนพี่
แล้วก็ไปโดนที่ทางเจ้าจูฮิติ
แต่เจ้าจูฮิติด้วยความอาจจะเป็นด้วยความเป็นหมาตัวใหญ่
มันก็ยังสามารถกัดขย่ำคอผู้ชายคนนั้น

ทีนี้สาวิตรีเข้ามาพยายามช่วยประคองจุยติ

เขายังไม่เขายังไม่ล้มลงเขายังไม่สิ้นฤทธิ์

นั่นทำให้เป็นสาเหตุที่ทางสาวิตรีนิ้วขาดไป
นิ้วขาดไปสามนิ้วจนเหลือสองนิ้ว
ตอนนั้นสาวิตรีเขาบอกว่าเขาร้องเขาเจ็บปวดมาก

จู่กันตาครับคนน้องก็พยายามเหมือนใช้แรงเฮือกสุดท้าย
หยิบกิ่งไม้แล้วก็แทงทะลุสวนเข้าไปในคางผู้ชายคนนั้นล้มคาที่
ตอนนั้นสาวิตรีคิดว่าชีวิตเขาคงอยู่ได้แค่นี้

กันตาบอกว่าเขาไม่มีแรงแม้แต่จะลุกไปแต่ก้าวเดียว
เมื่อกี้คือสุดท้ายของชีวิตของเขาแล้ว อืม

สาวิตรีบอกว่าถ้ามีคนสองคนมา
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะต้องมีอีกคนอื่นมา
เขาเลยบอกว่าตอนนี้เราพยายามดันตัวเองหนีไปให้ไกลที่สุด
หนีไปอยู่ในพุ่มไม้หรือทำอะไรก็ได้ ครับ

อะครับจักรยานสามนาทีที่พอจะลุกเทิร์นได้
ตอนนี้สาวิตรีกลายเป็นคนเดียวที่พอจะลุกขึ้นได้
ส่วนเจ้าจูฮิติแม้แม้จะยังไม่ตายสนิท

ส่วนกันตากันตีคนพี่นั้น

กันตากับสาวิตรีพยายามดันตัวเองไปให้ไกลที่สุด

แต่กันตาบอกสาวิตรีว่าเขาไม่ไหวแล้ว

สาวิตรี เธอต้องมีชีวิตรอด

แต่สาวิตรีไม่มีแรงไม่มีแรงอะไรแล้ว

ที่เหลือก็แล้วแต่พระเจ้าจะประทาน
ส่วนกันตาพยายามเดินไปทางพี่ชายเขา

บอกว่าเป็นเหมือนลักษณะเตียงสนาม

บุรุษพยาบาลคนนั้นเดินเข้ามาหาสาวิตรี

อันนี้เป็นของเป็นสนามพยาบาล

เธอก็ถูกส่งตัวไปที่บังคลาเทศ

อินเดียก็จะมีความศรีวิรัยมากกว่าหน่อยหนึ่งนะ

เธอก็มารู้จักกับสามีคนนี้

แม้สามีคนนี้จะชอบทำร้ายร่างกาย

เขาสามารถนำสาวิตรีเข้ามาเข้าทำงานได้

เป็นผู้บริหารหรือด้วยความสามารถของเธอ

ดังนั้นเธอก็ใช้ชีวิตอยู่นั้นต้นมา

เรื่องเท่านี้เองสาวิตรีเธอไม่ต้องห่วงเลย

ฉันก็มีเรื่องอยากจะเล่าให้เธอฟังเหมือนกัน

แล้วมิชาก็เหมือนมีอะไรบางอย่างสะกิดใจ

ก่อนหน้าที่ผมจะอยู่ที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพาเนี่ย

แต่มิชาสามารถหาข้อมูลตรงนี้ได้

แต่ระบบเอกสารก็อาจจะยังมีอยู่

เขาสองคนคิดว่าน่าจะสามารถหารายละเอียดได้

ก็ไม่มีไม่ไม่สามารถทำได้เขาไม่สามารถค้นหาข้อมูลเก่าได้ ครับ

ใครพอที่จะมีอายุณตอนนั้นได้ไหม
เขาก็เสาะหาไปเรื่อยจนกระทั่งไปเจอกับว่า

ตัวเธออาจจะมาจากพม่า

เพื่อเขาจะรู้ว่าฉันเป็นใครกันแน่
มิชชาก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณพ่อ
คุณพ่อก็บอกมิชาว่าเดี๋ยวเขาจะลองศึกษาดูว่าจะยังไงดี อืม

มีนักสะกดจิตบำบัดเกิดขึ้น
นักจิตบำบัดเนี่ยเขาสามารถที่จะลื้อฟื้นความทรงจำที่หายไปได้
แต่ตอบไม่ได้ว่าใช้เวลานานขนาดไหน
ขึ้นอยู่กับความทรงจำขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง

มิชาก็เลยขอเบอร์คนนั้น
ขอขอเบอร์ของติดต่อของของนักจิตบำบัดคนนั้น

นักจิตบำบัดคนนั้นก็อธิบายว่าโอเคเรื่องราวของเธอเนี่ย
เธออยากจะรู้ความทรงจำของเธอก่อนหน้าที่จะมาอยู่

แต่ว่ายังไงซะต้องใช้เวลานะ

บางคนก็อาจจะอาทิตย์นึงบางคนก็อาจจะเป็นปี
เธอจะพร้อมจะเสี่ยงไหมมิชาก็บอกพร้อม
เขาคิดว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากรู้
เขาตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรแต่เขาอยากรู้เหลือเกิน
มิชชาจึงตัดสินใจเคลียร์เรื่องงานทั้งหมด

เพื่อจะย้ายไปอเมริกาแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้คุณพ่อฟัง

ไหนก็ไหนแล้วเราย้ายกลับไปอเมริกาทั้งครอบครัวเลยแล้วกัน
มิชารู้สึกอบอุ่นมากเป็นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก

ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาถึงจะย้ายไปอเมริกา อืม
พอไปถึงที่อเมริกาเขาไม่รอช้า
เขากับสาวิตรีเริ่มไปสะกดจิตบำบัด
เพื่อค้นหาว่าเขาคือใครกันแน่
วันแรกมิชาเหมือนว่าเขาปวดหัวมาก
เหมือนกับว่าบางอย่างมันเกิดขึ้นมันเป็นภาพภาพนิ่ง
แฟดไปแฟดมา แล้วจู่ๆวันหนึ่งเขาเห็น
ระหว่างที่เขานั่งอยู่ในห้องเขาอธิบายว่าในห้องสะกดจิตบำบัดเนี่ย
เหมือนที่เราเคยดูในหนังจะเป็นเตียงเตียงหนังยาว
แล้วก็มีนักสะกดจิตบำบัดทำคลื่นไฟฟ้าทำปฏิกิริยาอย่างแล้วก็มีการตั้งคำถามมีการใช้กระบวนการอะไรต่างๆส่วนสาวิตรีก็รออยู่นอกห้อง มิชาบอกว่าอยู่ๆวันหนึ่งเขาลืมตาขึ้นมา อืม
มันเหมือนเป็นภาพแวบเดียวเขาเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้าเขา
แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นกำลังก้มลงมาจับเท้าเขา อืม
เด็กผู้ชายนั้นยิ้มให้มิชาแล้วมิชารู้สึกว่า
เขาอบอุ่นหัวใจเหลือเกินเขาเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นใครสักคนหนึ่ง
แล้วเขารู้สึกดีเหลือเกิน เวลาก็ผ่านไปผ่านไป จนกระทั่งวันหนึ่งมิชาบอกว่า
มันเหมือนกับอยู่มันเหมือนเขย่าขวดโค้กแล้วเปิดฝา
มันพุ่งออกมาเลย ทุกอย่างมิชาบอกว่ามันเป็นภาพทุกอย่าง
มันออกมาหมดเลยมิชาเขาได้แต่นั่งร้องไห้ตรงนั้นก้มหน้าปิดตาแล้วร้องไห้ตรงนั้น
แล้วเหมือนตัวนักสะกดจิตบำบัดเองก็เหมือนจะเข้าใจ
เขาไม่ถามอะไรมิชาแม้แต่คำเดียว มิชาเดินออกไปหน้าห้อง
เขาไปจับสาวิตรีแล้วกอดเธอไว้แล้วบอกว่าสาวิตรีผมรู้แล้วว่าผมเป็นใคร
เขาคือกันตา อืม อืม เขาคือผู้ชายคนนั้นเขา คือเด็กอีกคนที่เหลือรอดชีวิตครับ
แล้วจากนั้นนี่แหละครับคือคือสิ่งที่เขามาเล่าให้ผมฟังทั้งหมด
ผมได้มีโอกาสคุยเรื่องนี้กับทั้งตัวมิชามิชาเองทั้งตัวสาวิตรี
ผมว่ามันมหัศจรรย์มากเลยอะ เฮ้ยเรื่องมหัศจรรย์จริง
มันเป็นเรื่องที่เดินทางมาแบบ ครับและนี่คือเรื่องราวของเพื่อนผมมิชา
เดี๋ยวนะแสดงว่าที่มาของคำว่าเทพผู้พิทักษ์ผู้นำทาง สุนัขปริศนา
กับบางสิ่งบางอย่างที่คอยคุ้มครองตัวของเพื่อนของคุณชอ
ก็คือพี่น้องเขาที่เสียไปและอดีตม้าของเขา

เหตุการณ์ทั้งหมดเลยมันมาประเดประดังกันไปประจวบเหมาะกับคำหลวงพ่อ
ที่ท่านบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เวรกรรม
มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันผูกติดกันมา
แล้วมันก็จะผูกติดกันไปอยู่อย่างนี้ อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นคำว่ากลับมาใช้คำนี้ได้อีก
กลมมันมีอยู่จริง เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
ทั้งหมดเลยมันถูกกำหนด มันถูกลิขิตเอาไว้แล้ว

ผมบอกแล้วว่าคุณชอเนี่ยเขามีเรื่องราวลักษณะแบบนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
มันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องผีน่ากลัว

เรื่องหนึ่งที่เฮ้ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้
แล้วทุกวันนี้เขาก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
ถูกป่ะได้มาเจอกันโดยที่จะใช้คำว่าบังเอิญก็ไม่ได้
มันเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างลิขิตไว้ให้เขาต้องมาเจอกัน

และนี่คือเรื่องราวของเทพพิทักษ์ผู้นำทางคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ
เมื่อกี้เล่าไปน้ำตา คือคือได้พิกัด
ในช่วงเวลาที่ที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยคือแบบ
ผมก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกตื้นตันไปกับเขา
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพื่อนผมมุ่งมั่นมากแล้วก็มีความตั้งใจมากกับความรักของเขา
แล้วก็รู้สึกว่า เออ เหมือนเขาถูกชักนำให้ไปที่ที่พม่าเพื่อไปซื้อเจ้าสิ่งนี้ อื
ทำไมต้องไปซื้อของสิ่งนั้นไง ใช่ครับ

แล้วก็ผมก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็เดาว่าจริงๆแล้วอะผีนางรำที่เขาเจอเนี่ย

แต่เพราะว่าเขามีบางสิ่งติดตัวเขาตลอดเข้าไปในพื้นที่ของเขา
ก็เลยออกมาสำแดงให้เห็นเหมือนกับที่ที่มาเลเซีย
มาต่อสู้เอามาปกป้องกันอาจจะเป็นผีบ้านผีเรือนตามความเชื่อ

เห็นมีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในพื้นที่
ก็อาจจะออกมาปกป้องพื้นที่ของตัวเองก็เป็นได้หมด
ใช่ ใช่ครับ ถูกไหมฮะ โอ้
เอาละฮะวันนี้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มฮะ

และนี่คือทั้งหมดของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
และก่อนที่เราจะจากกันไป

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

กับสถานีผีดุของเราที่นี่
ทางยูทูปไทยรัฐของเรา

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

ท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณคุณชอครับ ขอบคุณครับพี่